และตอนนี้แขกรับเชิญนั่งอยู่กับผมตรงนี้ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
เป็นสาวน้อยแห่งล้านนาครับที่ต้องบอกว่าเรื่องเล่ายอดวิวของป้าแมวนี้
ไม่น้อยหน้าใครจริงครับป้าแมวฮะสวัสดีครับป้าแมว
พี่แจ๊คตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นสาวน้อยล้านวิว

เพราะว่าแต่ละเรื่องที่ป้าแมวมาเล่าให้พวกเราฟังสนุกตื่นเต้น
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
แมวเคยมาเยี่ยมเยี่ยนสถานีผีดุของเราแล้ว
ครั้งนี้ป้าแมวมาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่อง
ในเดือนฮาโลวีนเดือนแห่งความสยองขวัญ
เรื่องที่ป้าแมวจะมาเล่าในเดือนนี้คือเรื่องศพสยอง

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่เขาเล่าให้ฟังมาได้เป็นปีแล้วค่ะ
แล้วก็ป้าลืมไปแล้วเพราะเรื่องเล่ามันเยอะอะเนาะ
แล้วพอดีวันนี้นึกดูเออมันมีเรื่องพี่เมย์อยู่เรื่องหนึ่งก็คือ
พี่เมย์เนี่ยแกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
แล้วแกมีลูกชายคนนึงชื่อน้องแม็กซ์
แล้วก็น้องแม็กซ์เนี่ยจบปตีแล้วก็ไม่ได้ทำงานอะไร
แต่ว่าอยากมีธุรกิจเล็ก

น้องก็ขอแม่แบบขอเปิดเป็นส่วนตัวเป็นร้านเล็กเนี่ยค่ะ
พากันไปหาโลเคชั่นหาตึก
หนึ่ง ทีนี้ดูจาก อ่าเขาเรียกว่า location เนี่ยมันเหมาะสำหรับที่จะเปิดร้านเพราะว่า ห้องที่น้องดูเนี่ย
เป็นห้องหัวมุมห้องครับ
ก็จะมีป้ายธนาคารทรัพย์สินธนาคารติดอยู่
แล้วก็เป็นถนนที่ว่าจะไปหลังหลังหมู่บ้าน
แล้วก็อีกสองห้องถัดจากเขาเนี่ย

แล้วก็วัยรุ่นแทงกันตาย โอ้โห

แล้วพอสมมุติว่าถ้าไปถนนเส้นข้างเนี่ย

มันเป็นที่ว่างหมู่บ้านซึ่งโครงการยังไม่ได้ทำอะไร
มันก็เป็นถมแล้วแต่ย่ามันเริ่มขึ้นแล้วเนอะ

เพราะว่าสมมุติถ้าลูกค้ามามันก็จะมีที่จอดรถ

ใช่ ไอ้สองห้องที่ปิดไปเนี่ยก็จอดได้
แล้วก็ไอ้ห้องนั้นก็ได้ข้างหลังก็ได้ ครับ
ก็นัดกับเจ้าของตึก
แล้วพอวันที่นัดมาดูตึกเนี่ย
เจ๊เจ้าของตึกเนี่ยเขาก็แวะมา
เพื่อที่จะมาตกลงรายละเอียดกัน
เจ๊เขาลงรถมาก็เออคุยกันเข้าใจ
เพราะว่าเจ๊ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน

เขามีลูกชายคนเดียวทำงานบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง
แต่ไม่ค่อยมาออกต่างจังหวัดบ่อย
ก็เลยตกลงว่าให้เช่าเฉพาะชั้นล่างนะ
คือชั้นสองชั้นสามเนี่ยไม่ให้
คือเป็นตึกแถว สอง สามชั้น สาม ชั้น ค่ะ

เขามีการทำประตูเหล็กไว้เรียบร้อย

ลูกค้าก็มาเยอะแยะไปหมดเลย

เขาก็ไม่เห็นไม่เคยเห็นพี่ผู้ชายที่อยู่ชั้น๒

แล้วพอเริ่มสนิทกับลูกค้าที่มา

ก็จะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอืม

ไม่มีกฎออกมาว่าจะต้องปิดเท่านั้นเท่านี้ค่ะ

เด็กที่เล่นเกมที่ลูกค้าที่กลับออกไปที่สนิทกันเนี่ย
เขาก็จะปิดประตูไว้ให้มันเป็นลูกบิดใช่ไหมคะ
แต่หน้าร้านเนี่ยประมาณสามทุ่มน้องแม็กเขาจะปิดละ
แล้วก็ตอนนั้นแม่เขาก็จะทำที่นอนเล็กไว้ให้
แล้วก็จะมีตู้ที่ขายขนมหาด้วย
แล้วคืนนั้นน้องเฝ้าเด็กแล้วก็งีบหลับไป

สอง อืม โอ้เด็กกลับหมดแล้ว
แม็กซ์เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติประจำตัวก็คือเขาสายตาสั้น

ไอ้ตู้คอมที่อยู่ตรงข้ามเตียงเขาเนี่ย
เขาเห็นจากเงาจอคอมมันมีคนนั่งอยู่
แต่พนักโต๊ะเนี่ยมันเป็นโซฟาที่พนักสูง
เขาจะไม่เห็นเขาจะเห็นแต่เงา
เป็นใส่เสื้อสีขาว
น้องก็ทักว่าอ้าวคือปิดจอแล้วทำไมยังไม่กลับ
เขาก็ก้มลงควานหาแว่นตา
พอเงยมาไม่มีแล้วแต่เก้าอี้หมุนอยู่

เขาก็ลุกไปเดินออกจากตู้ขนมแล้วก็ตามไปส่อง
ก็ได้ยินเสียงประตูเหล็กงับปิด
เขาก็คิดในใจว่าเออพี่ชั้นสองคงมา
เขาก็เห็นเห็นแว๊บว่าเดินขึ้นไป
แล้วก็ตรงลูกกงกระดายเนี่ยอ่า
เจ้าของเขาจะเอาไวนิวปิดไว้
แต่ก็เห็นอยู่นะว่าเป็นพี่เดินขึ้นไป
เขาก็ไม่ได้ทักคือเดินขึ้นไปแล้ว
น้องก็เดินมาดูความเรียบร้อยแถวตู้คอม

ก็จนมาถึงช่วงชั้นลอย
เขามีความรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองเขาอยู่
พอเขาเงยหน้าขึ้นไปชั้นลอยเนี่ย
ร่างนั้นก็ถอยหลังคือเห็นแว๊บมาถอยหลัง

ก็เลยบอกว่าเออดึกแล้วเนอะก็ไม่กวน
วันนั้นก็น้องก็เข้านอนแล้วก็หลับไป

ลูกค้ากลับก็งับประตูไว้ให้
เขาก็สะดุ้งตื่นได้ยินเสียงประตูเหล็ก

เขาก็เดินไปส่องก็เห็นเดินขึ้นไป

มันเหมือนกับน้องอยากขึ้นไป
มันเหมือนมีอะไรดนใจให้ขึ้นไป

น้องก็เลยเปิดประตูเหล็กก็เดินขึ้นไป

โต๊ะของใหม่เนี่ยนะคะยังคุมพลาสติกอยู่เลย

คือเป็นไปไม่ได้ที่ว่าคนยืนแล้วเราจะมองขึ้นไปเห็น

คือคนไม่สามารถที่จะมายืนอยู่ตรงไอระเบียงตรงนี้ได้

แม็กก็เก็บความสงสัยเนอะก็

แล้วก็เดินขึ้นกระดายชั้นสองไป

ถ้าเดินตรงไปก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้นสาม

ประตูกระจกน่ะมันติดลักษณะเป็นสติ๊กเกอร์แบบ
เขาเรียกแบบฝ้าที่เรามองเข้าไปไม่เห็น

แต่เราจะมองเห็นเพราะว่าข้างในเขาเปิดไฟ

แล้วข้างในเปิดลักษณะเป็นไฟดาวไลท์

พอเห็นว่าถ้าสมมุติว่ามีการเคลื่อนไหว

น้องก็ยืนตั้งนานแล้วก็มองเข้าไป

ก็เป็นห้องเปิดไฟสลัวอย่างนี้

บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทักอีกละกัน

กำลังจะหันหลังเดินกลับพี่แจ๊ค
ประตูเหล็กชั้นสามมันเปิด

มันก็อ้าประมาณสักศอกหนึ่งอะ
ปกติแม็กซ์เนี่ยแม่เขาบอกว่าเขาจะเป็นลักษณะเหมือนอาร์ตอาร์ตติ๊ดหน่อยเขาจะไม่ยุ่งใคร
แต่เที่ยวนี้แบบเหมือนไม่มีสติอะไรเลยอะเขาอยากรู้ว่าชั้นสามมีใครอยู่เพราะว่าประตูมันเปิดมันต้องมีคนเปิดใช่ไหมคะ
น้องก็บอกเอาวะไหนก็ขึ้นมาแล้วเนอะก็ไปดูชั้นสาม ก็เดินที่ประตูเหล็ก ก็ก็อ้า
มันฝืดอะ น้องก็ตกใจบอกอุ้ยเดี๋ยวพี่ชั้นสองได้ยินคือเขาห้ามไม่ให้ขึ้นใช่ไหมตัวเองขึ้นมา
ก็ไม่เอาดีกว่าประมาณว่าไม่เอาละพี่แจ๊คมันมีคนโยนเชือกลงมา
เชือกอะไร เออ อืม ไม่รู้ค่ะ โยนเชือกลงมาฟุบอย่างเงี้ย
แล้วปลายเชื่อมก็จะอยู่ตรงกระดายครับแม็กมันก็ตกใจอุ้ย
แล้วปลายเชือกน่ะเหมือนเหมือนโยนลงมาแล้วดึง ใช่ ค่อยดึงกลับ ครับ
ปลายมันก็จะหนี อืม แม่ก็ตามเลยทีนี้มันอะไรอะ
เขาก็เดินขึ้นไปแล้วก็ตรงกุญแจห้อยเอวอะเขาจะมีเหมือนแบบ
กลมแล้วกดแล้วมันจะมี ไฟฉายเล็กอะค่ะ ไฟฉาย
เคยเห็นเขาก็ส่องก็เดินขึ้นชั้นสามขึ้นไป
ขึ้นไปถึงข้างบนพี่แจ๊คมันเป็นห้องโล่งเหม็นอับมากเหมือนไม่ได้เปิดมานาน
เหม็นเหม็นอับเหม็นกลิ่นสีครับที่ทาไม่เสร็จอืมแล้วก็มีโต๊ะที่ว่าขึ้นไปทาสีอะ
วางอยู่มีผ้าเก่าเก่ากองอยู่มีที่นอนครับมีโต๊ะอะไรนะเก่าเก่าแล้วไอ้เชือกเส้นนั้นอะ
มันก็ยาวขึ้นไปแล้วก็ไอ้ตรงเหมือนกับเป็นช่องลมที่เขาไม่ไม่มีกระจกนะคะ
มีแต่มีแต่โครงเหล็กมันก็ขึ้นไปพาดไอ้ตรงโครงเหล็กนั้นก็ย้อยลงมา
แต่ไม่มีอะไรนะคะคือขึ้นไปผ้าแล้วย้อยลงมาเฉยครับน้องได้ยินเสียงเหมือนคนปิดตู้เย็นอะ
แบบปึ้ง แล้วก็เสียงเดิน แม็กมันก็ตกใจว่าตายแล้ว อืม อืม
สงสัยพี่ได้ยินอะว่าเขาอะแอบขึ้นมาน้องก็ด้วยความที่เขาไม่ใส่รองเท้าอะเนอะ
เขาก็ย่องลงมาเขาก็เห็นไอ้ห้องชั้นสองน่ะเหมือนคนยืนอยู่ตรงประตูกำลังจะเปิดออกมา
แม็กก็ปุ๊บวิ่งลงไปเลยอืมวิ่งลงไปแล้วก็ไปใจสั่นแบบว่า
โดนด่าแน่อะไรประมาณเนี้ยก็นั่งมองรอตั้งนานก็เสียงก็ไม่มีใครตามลงมา อืม
คืนนั้นน้องก็หลับไป พอคืนที่สามเหมือนกันเลย ครับ
เฝ้าไปก็หลับเด็กก็กลับหมดแล้วกลับหมดเรียบร้อยแล้ว
น้องก็งีบหลับไปสะดุ้งตื่นก็มาดูความเรียบร้อยของโต๊ะคอม
ทีนี้ทีนี้เสียงประตูไม่ดังประตูเหล็กปิดอยู่อืม
น้องก็นั่งมองตั้งนานจนทั้งหลับดีกว่าก็คือดึกแล้วเนอะ
น้องก็งีบหลับไปประมาณตีสามกว่าเกือบตีสี่
เหมือนมีคนมาจับหัวไม่เท้าเขาเขย่า อ่า น้องก็สะดุ้งตื่น
สะดุ้งตื่นก็งวงเงียสายตาก็สั้นเนอะมืดก็มืด
เขาเห็นเป็นผู้ชายรูปร่างสูงสูงเลยครับใส่กางเกงสีดำ
ใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวไม่เห็นหน้าอืมแล้วก็บอกว่า
มาอยู่ทำไมที่นี่ ออกไป ไปเลยนะ ไม่ต้องมาอยู่ อืม อืม ครับ
แล้วก็หันหลังเดินไปแล้วก็ขึ้นไปเสียงประตูเปิดแล้วก็เดินขึ้นไป
น้องก็ตกใจก็คว้าแว่นตาขึ้นมาดูแต่ประตูปิดหมดแล้ว
ขึ้นไม่ได้คือใส่กรอนข้างในใส่กุญแจ น้องก็ตายแล้วคือ
คงรู้แล้วว่าเขาแอบขึ้นไป เอาไงดีอะ น้องเขาก็กลับ
กลับไปที่จะไปนอนก็ไปนั่งใจเต้นตึกตักตึกตัก
เอางี้ละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องเจอพี่ให้ได้
จะได้ขอโทษว่าได้ขึ้นมาได้ทำผิดไปแล้ว
เหตุการณ์ก็ซ้ำเดิมอะพี่แจ๊คก็ปิดประตูอะไรเรียบร้อยก็นอน
ฟังเสียงก็ไม่มีเสียงอะไรก็น้องก็เลยหลับก็บอกว่า
แสดงว่าวันนี้พี่ไม่มา ประมาณสักตีสองกว่าเนี่ยค่ะ
สะดุ้งตื่นเสียงประตูเปิดแกรก น้องก็คว้าแว่นตาใส่เลย
วันนี้ไปคุยให้ได้ เออจะต้องเจอจะต้องบอกว่า จะต้อง
ผมผิดไปแล้วนะที่ขึ้นมาดูอะไรประมาณเนี้ยพอเดินมาที่ประตูเหล็ก
ประตูเหล็กทีนี้เปิดอ้าเลยประมาณว่าขึ้นมาได้เลยประมาณเนี้ยเออ เปิดรอเลยอะ
ใช่แม็กก็เดินขึ้นไปเลยพอเดินขึ้นไปปุ๊บ
ชั้นสองที่ว่าประตูประตูกระจกปิดอยู่นะคะอืม
แต่มีคนเดินไปเดินมา แล้วก็น้องก็บอกว่าพี่บอก
ผมขอเข้าไปหน่อยอืมบอกว่าผมขอโทษแล้วแม็กซ์เขาก็เห็น
มีคนเดินมาที่ประตูกระจกแล้วก็เสียงไอ้สลักประตูอะ
มันแก๊กอืมแล้วร่างนั้นก็เดินไปแล้วเขาเปิดให้ละ เหมือนเปิดให้แบบ
ให้เราเปิดประตูเองเขาปลดล็อก ให้อ่าเข้ามาเลย
เข้ามาเลยแม่ก็เดินไปก็อ้าประตูกระจกครับแล้วก็ประตูมุ้งรวด
แล้วก็ขณะที่หันหลังจะปิดประตูกระจกเขาก็เห็นมีร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาหาเขา
อืม แล้วก็โดนโปะ คล้ายๆโปะยาสลบค่ะ อ่าโดนโปะเลยนะ
แต่เนื่องจากอ่าโปะเหมือนเหมือนผู้หญิงจะโดนฉุดแล้วครับอ่า
โปะยาสลบคนที่ทำกับเขาก็คือรูปร่างใกล้เคียงเขาเลย
แต่เนื่องด้วยความชำนาญไม่มียามันไม่เยอะพอที่จะให้เขาสลบไปเลย
ครับแต่ว่าอ่อนไปหมดแล้วแต่สติมีอยู่เขาก็โดนลากลากแล้วก็จับนอนคว่ำ
อืมในเขาบอกว่าในขณะที่เขาก็นึกเลยว่าในขณะที่เขาเปิดประตูกระจกเนี่ยครับ
แอร์ข้างในมันมันปะทะออกมามันเย็นใช่ไหมมันเย็น แล้วช่วงที่นอนคว่ำเนี่ย
ร่างนั้นก็ขึ้นคล่อมแล้วก็เหมือนใช้เชือกเป็นผ้ารัดเอวหรืออะไรเนี่ยค่ะ
มัดเขาคือใช้ไขว้เนี่ยค่ะแล้วก็มัดน้องก็พูดอะไรไม่ได้แต่รู้รู้หมด
แต่ว่าแขนขาอ่อนหมดเลย ขณะที่กำลังโดนมัดน่ะ ไอ้ประตูห้องนอนที่อยู่หน้าเขาที่เขามองเห็น
เป็นประตูห้องนอนครับมันเปิดออกอืมทีนี้ไอเย็นที่พุ่งออกมามันเหมือนห้องเย็นเลยพี่แจ๊
ครับ มันปะทะหน้าเขาแบบเขาบอกเย็นมากเลย ก็เป็นคนยืนอยู่ใส่กางเกงสแล็กสีดำ อืม
เขาก็เขาก็มองขึ้นไปเรื่อยเลยนะจนเห็นแขนเพราะว่าข้างบนเป็นเสื้อเครื่องแบบ
ขององค์กรหนึ่งสีขาวครับแต่แขนที่เขาเห็นเนี่ยพี่พี่แจ๊คแม็กบอกซากศพชัดชัดเลยป้า
ใช่เล็บแห้งหมดเลยแห้งหมดน้องก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เขาก็พยายามจะเงยหน้าขึ้นไปให้ได้เนอะคนมันโดนยาเนอะ ก็ ครับ

ประมาณว่าพอเหอะคือ

แล้วเสียงคนที่ค่อมหลังเขาอยู่เนี่ย

ไอ้เนี่ยมันไอ้จรชัด

ลูกยังแก้ตัวแทนมันอีกเหรอเท่ากับว่า
คนที่คล่อมเขาอยู่นี่ก็คือเจ๊ที่เป็นเจ้าของ

ใช่แล้วประมาณเหมือน

ทำไมต้องแก้ตัวแทนมันมันไอ้จรชัด

มันไอ้จรชัดมันทำลูกขนาดนี้
แล้วอะลูกยังจะแก้ตัวแทนมันอีกเหรอ

ไอ้ร่างที่มันเหมือนซากศพดำดำ
แห้งนะมันจะพูดว่าไม่อยู่แล้ว
ก็เป็นห้องเหมือนเป็นเตียงเข้าไป
ไอเย็นก็ปะทะมาตลอดเวลาเลย

พำอะไรเนี่ย ประตูชั้นสามมันเปิด
โอ้ ทีนี้แบบแอด

แล้วก็มีแบบเหมือนคนที่รูปร่างใหญ่ใหญ่อะ

ป้าคือผมเหลียวไปนะ

เลยคือเตี้ยล่ำเลยนะที่คอมันมีเชือกพัน
อยู่เนี้ยตานี้ถลนแบบบวมเลยอืม
มึงไปปล่อยวิญญาณกูได้แล้วนะมึงแช่งกูไว้ทำไม
กูไม่ได้ไปไหนสักทีนะมึงไปปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ
เจ๊ก็หวีดขึ้นมาแบบ แล้วก็
ไอ้ลุงตุงนังก็วิ่งกันลงไป
แม็กก็ แม็กก็คือไม่ไหวแล้วไง
เขาก็นอนอยู่สักพักนึงฟังเสียงทุกอย่างเงียบหมดเลย

ไปเปิดน้ำล้างหน้าล้างตาตบแบบท้ายทอยให้มันรู้สึกตัวเต็มที่เนอะ
ใจก็อยู่ในห้องนอนที่ไอเย็นพุ่งมาตลอดเวลาเลยน้องบอกไหนก็ถึงถึงขนาดนี้แล้วเนาะแบบ

นอนอยู่บนเตียงแล้วก็เหมือนเขาเอาผ้านวมหนาปูก่อน

ยังมีคราบน้ำเหลือง ของเขาที่ก่อนตายอะ
แต่เนื่องจากศพคงไม่ใช่คนอ้วนมากเนอะ

แล้วพอน้องเห็นปุ๊บน้องก็เฮ้ย
เขาบอกว่าให้ป้านึกถึงมัมมี่อะ
ที่มานอนในโรงแต่ว่าเขาใส่เครื่องแบบครบเลย
ใส่รองเท้าถุงเท้าเป็นชุดของเขาที่ทำงานอะ
น้องก็วิ่งลงมาวิ่งลงมาคว้าโทรศัพท์ก็ออกไปอยู่ข้างนอก
เขาบอกว่าใกล้จะเช้าเหมือนตีสามตีสี่เนี่ย
น้องก็โทรหาแม่เลยบอกว่าแม่คือมารับหน่อย

แม่ก็บอกเอางี้แม่แม่ไปไม่ทันนะ
เดี๋ยวจะโทรเรียกลุงอีกคนที่อยู่ใกล้มาหา
พอแต่ละคนมาเนี่ยเท่าก็สรุปตรงที่ว่า
เจ๊อะลูกชายแกทำงานบริษัทใหญ่นะคะ ครับ

แกมีแฟนแล้วแฟนเนี่ยชื่อจร
แล้วคนนี้ก็เอาโรคร้ายมาติด ติดน้องผู้ชาย

ติดเชื้อเนี้ยตายก่อน ใช่เมื่อก่อน
เชื้อนี้โรคนี้จะดังมากเลยเนอะตายก่อน ครับ
พอจรตายน้องก็ทำงานไม่ได้
บริษัทก็ให้ให้หยุดไป ตัวเองติด

แต่ละคนจะมีวิธีรับมือกับความเศร้าต่างกัน

คือกว่าจะตายมันไม่ใช่ง่ายเขาบอกโรคนี้กว่าจะ
ก็ต้องมองดูลูกอะซึ่งเป็นคนหน้าตาดีอะแล้วเขา
ค่อยผอมแห้งจนกระทั่งเสียชีวิต
เจ๊เขาทำใจไม่ได้ก็จับลูกแต่งตัวไม่ให้ใครรู้
เพราะว่าแกดูแลลูกแกคนเดียว เอาผ้านวมอะไรมาปูให้น้องนอนเนี่ยค่ะ
แล้วก็เปิดแอร์เย็นสุดเลยแล้วพี่แจ๊ครู้ไหม
บางวันแกแต่งตัวเป็นลูกแก คือแต่งชุดเครื่องแบบลูกแกนั่นน่ะ
ใช้ชีวิตข้างบนเหมือนแกเป็นลูกเป็นตัวลูกแล้วก็พูดคนเดียว
เหมือนเหมือนผมว่าเขาคงกระทบกระเทือนทางจิตใจและคงเสียใจขนาดหนัก
ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นอืมก็แล้วก็เอาลูก
เอาศพลูกเก็บไว้ข้างบนแล้วเปิดแอร์ให้เย็น
แล้วปล่อยให้โทษนะฮะให้ศพลูกค่อย แห้งไปอยู่อย่างนั้น
แล้วก็น้ำเหลืองน้ำหนองอะไรมันถึงได้ไม่เยอะครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าตึกนี้มันห่างเขาอยู่แล้วอะเนอะ
แล้วก็น่าจะน่าจะได้ไปรักษาตัว
ส่วนแม็กซ์เองเนี่ยดูจากรูปนี่มันใช่ไอ้จรเลยพี่แจ๊ค
อาร์ตอาร์ตติดหน่อยผมยาวใส่แว่นตาเหมือนรูปหล่อเหมือนกันเลย

ว่าคนนั้นน่ะ คนล่ำเตี้ยมะขามข้อเดียวอะเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
แกจะทำชั้นสามให้เป็นห้องให้ลูก
ก็จ้างช่างมารีโนเวทมาทำอะให้ดีอะสั่งเฟอร์นิเจอร์มาหมดแล้ว
เมียไอ้ช่างทาสีหนีไปกับผู้ชาย ไอ้ช่างทาสีนี่มันมันก็น้อยใจ ครับ
ก็ผูกคอตายบนชั้นสามโอ้โหโคตรซวยเลย
แล้ววันที่ผูกคอตายตำรวจโทรไปหาเจ๊
พี่แจ๊คแกมานะคือแกไม่กลัวเลยนะด้วยความที่แกรักลูกอะ
ทั้งถีบทั้งเตะนะตบศพอะคือตำรวจไม่ทันคว้าเพราะว่า
ตั้งใจจะสร้างห้องนี้ให้ลูก ใช่ แล้วดันมาผูกคอตายที่ห้องของลูก
แกเข้าไปตบตบศพนะตำรวจไม่ได้กันเพราะว่าตำรวจไม่ได้คิดครับ
แกวิ่งไปแกทั้งถีบทั้งตบทั้งด่ากูจะทำห้องให้ลูกกู
มึงมาแขวนคอมาถูกคอตายในห้องลูกกูทำไม แกก็ด่าแบบด่าแรงเลยนะ
ให้วิญญาณมึงไม่ต้องรีบไปผุดไปเกิดเลย แช่งเลยให้มึง แช่งเลย
มึงผูกคอตายได้ทุกวันให้มึงอยู่อย่างเงี้ยนะให้มึงไม่ต้องไปผุดไปเกิด
ครับ ก็คงจะทรมานอยู่อย่างเงี้ยค่ะจนแบบรอวันที่
จนกระทั่งลงมาบอกเมื่อไหร่มึงจะปล่อยกู อืม ชั้นสามที่ขึ้นไป
แต่ว่าแม็กซ์บอกเขาโชคดีที่เขาตอนเขาขึ้นไปนะไม่เห็นอ่า
แล้วก็ไม่มีอะไรที่มาดนใจเขาเพื่อที่จะไปผูกด้วยประมาณเนี้ยครับ

ว่าถ้ารักษณะจิตเขาไม่ปกติ

คุณแม่เขาทำกับตัวของแม็กซ์

พยายามที่จะเอาเชือกมัดน้อง
แล้วก็พยายามที่จะคุยกับบางสิ่งบางอย่าง
บอกว่าเนี่ยคือคนที่ทำลูกของตัวเอง

น้องเขาก็เหมือนด้วยเนอะ

แล้วป้าฟังก็เออสงสารเหมือนกันเนอะ

แต่คนที่น่าสงสารที่สุดคือตัวแม็กซ์เนี่ยนะฮะ

คือจะไปหาที่เช่าซะหน่อยแล้วก็ไปเจอ
เหตุการณ์นี้คือเหมือนจะเจอผู้ให้เช่าที่ดี

สิ่งที่ผู้ให้เช่าคือเจ๊อะ

เนี่ยคือคนที่ทำลูกเขาตาย
เหมือนใครก็ได้ที่หน้าตาเหมือนอะไรอย่างนี้ครับ

ตอนนั้นเนี่ยชั้นสามไม่ลงมาช่วย

มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่หนักไปกว่านั้นก็ได้

เรื่องนี้ที่เราฟังกันคือมันเป็นเรื่องของ
ความรักของคนเป็นแม่

เห็นลูกเสียชีวิตแบบนั้น

ของครอบครัวอะไรอย่างนี้ครับ ทำงานดีด้วย

เออก็มาเป็นอย่างนี้

เสียใจแล้วก็กลายเหมือนจะเป็นความ

เก็บไว้ที่ชั้นสองให้คนอื่น

คุณแม่เขาต้องดูลักษณะก่อน
แต่แต่ลูกชายเขาอย่างที่บอกอะ

คือให้ย้ายไปเลยคือคงจะรู้ว่าแม่คิดจะทำ
ใช่ เพราะแม่เขาเหมือนจะสร้างเวร อะไรอย่างหนึ่งประมาณ
แล้วตัวของลูกชายก็จะไปไหนก็ยากนะ
เพราะว่าแม่ก็ยังผูกเวรผูกกรรมผูกจิตกับตัวลูกเขาไว้อยู่

เขาก็เลยถามพี่เมย์

บาทคือห้องนึงอะนะข้างล่างอะนะครับ
เดือนละแปดร้อยบาทกี่ปีแล้วป้าแมว?
ก็ประมาณสักประมาณสักสิบห้าปีได้มั้ง
ก็ถือว่าถูกมากนะแปดร้อยบาท
แจ๊คมันเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะแล้วมันไม่ใช่ว่าหมู่บ้านแบบไกลปืนเที่ยงอะไรนะ
แล้วก็เจริญอยู่แล้วเนี่ยแปดร้อยซึ่งพี่เมย์ก็คิดแต่ว่าแม่เหมือนกันนะเนาะ
เขาอาจจะเห็นว่าลูกอยากมีอนาคตแล้วเหมือนได้เฝ้าบ้านเขาด้วยค่ะ นะครับ
แต่เราจะใช้คำนี้ก็ได้นะครับว่าถูกและดีมันไม่มีในโลก ใช่
อีกคำนึงคือถูกและดีมันก็มีบ้างแต่คุณต้องเสี่ยงเอาก็แล้วกัน

มันก็ต้องเป็นตามเรทราคาของมัน
อยากจะบอกว่าฟังเรื่องนี้คุณผู้ชมถ้าตั้งใจฟังนะหายใจไม่ทันจริง
จังหวะที่คุณแม็กซ์เขาต้องไปเผชิญกับเหตุการณ์ต่างนะครับ
นี่คือเรื่องที่ป้าแมวได้ยินได้ฟังมา
แล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกันอีกทอดหนึ่ง
ในช่วงของเทศกาลเดือนฮาโลวีนนี้นะครับ
โอ้โหคืนนี้ขอบคุณป้าแมวอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณมากเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณเอ๋ครับสวัสดีครับผม

เราได้คุยกันผ่านทางโทรศัพท์มาโดยตลอด

นั่งคุยเรื่องผีกันแบบประชิดกันแบบนี้

ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรถเมย์เลย

เออเรื่องเกี่ยวกับพันธะจองจำ

สักประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วเลยค่ะพี่

เล่าให้ชาวสถานีผีดุได้ฟังกันหน่อยฮะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วค่ะพี่แจ๊ค อืมอืม
สมัยนั้นเนี่ยเอ๋ปฏิบัติธรรมค่อนข้างจะเยอะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะบวชอะ
แล้วก็เลยคุยกับคุณแม่ชี

คือเอขอสมมุติชื่อของทุกคนนะคะเป็นต่อต่อต่อต่อเอาไว้นะคะ อ่าเป็นแม่ชีต้อย ได้ครับ

ก็ได้นะลูกแต่ต้องไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อน อืม

ก็มีเพื่อนที่ปฏิบัติธรรมด้วยกันอีกคนนึง

ตุ๊กเนี่ยพอเขาได้ยินเขาก็เออพี่ก็คิดอย่างนั้นนะพี่บวชด้วย
เราก็เลยคุยกันเอ๊ะพี่ตุ๊กเป็นคนกรุงเทพ

เพื่อไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่พี่ตุ๊กก่อน
เพราะว่าตามตามหลักศาสนามันก็ต้องไปขอกันนะคะ
พอเสร็จปุ๊บเราก็ ฉันข้าวเสร็จ
สักประมาณสายสายอะค่ะ เพราะเราฉันมื้อเดียวเนาะ อืม
ประมาณสายๆเราก็เริ่มเดินทางตอนนั้นเออยู่ประมาณภาคเหนือตอนล่าง
อีสานตอนบน ก็ใช้เวลาในการเดินทางพอสมควรค่ะ
มาถึงกรุงเทพประมาณทุ่มกว่า ก็ถึงบ้านพี่ตุ๊ก
ขออนุญาตไม่บอกว่าตรงไหนนะคะ ก็พอมาถึงก็เจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายพี่ตุ๊ก ได้ครับ
แล้วก็สวัสดีอะไรเรียบร้อยอขออนุญาตเล่าลักษณะบ้านพี่ตุ๊กก่อนค่ะ ได้ครับ
บ้านพี่ตุ๊กเป็นบ้านหลังเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะเมื่อมองเข้าไปในบ้านเนี่ย
ซ้ายมือเป็นสนามย่าเล็กแล้วตัวบ้านเป็นไม้กึ่งไม้กึ่งปูน
โดยที่ชั้นบนเป็นไม้ชั้นล่างเป็นปูน
ด้านขวามือของเอ๋ค่ะก็จะเป็นครัวลักษณะครัวไทยที่ถูกต่อเติมออกมา
เมื่อเปิดประตูเข้าไปทางซ้ายมือก็จะเป็นนาฬิกาโบราณนะคะ
แจ๊คนึกนาฬิกาโบราณออกไหมคะที่มีลูกตุ้ม

จากนาฬิกาลูกตุ้มไปก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวที่ตัวใหญ่มากเลย
ซึ่งเราก็เห็นละ ถัดมาจากด้านนั้นนะคะ
ฝั่งตรงกันข้ามกับนาฬิกาเป็นบันได
ลักษณะของบันไดเป็นบันไดที่มีแต่ขั้น มองทะลุไปได้
พวกเราก็ขึ้นไปตอนที่เดินขึ้นไปนะคะ
ถึงที่พักบันไดปุ๊บมันก็หักกลับมาเลย
พอขึ้นมาจนสุดบันไดซ้ายมือเป็นห้องพี่ตุ๊ก

เปิดประตูเข้าไปเนี่ยความรู้สึกแรกของเอ๋เลยก็คือ
มันเหมือนมีคนมองอยู่อะค่ะ

พอวางของเสร็จแล้วก็หันไปดูว่าเอ๊ะใครมองหรือเปล่า
หันไปปุ๊บห้องพี่ตุ๊กเนี่ยมันจะมีเบาะประมาณเบาะหกฟุตนะคะ

จากเบาะไปเนี่ยก็จะเป็นชั้นไม้ซึ่งความยาวเท่าเบาะเลยนะคะ
เป็นสามชั้นเป็นหิ้งพระค่ะ
แต่สิ่งที่สะดุดตาตรงนั้นก็คือรูปวาด
มีรูปวาดอยู่บนหิ้งพระเหรอ ใช่ค่ะ
พี่แจ๊คนึกรูปวาดที่เหมือนกับรูปวาดที่ตั้งหน้าศพออกไหมคะ
แต่เป็นรูปวาดโบราณนะคะที่เขาลงสีอะพี่แจ๊ค

เป็นผู้หญิงคนนึงค่ะ สวยมาก
เป็นผู้หญิงดูแล้วเฮ้ยเธอสวยอะ
แต่มันพร้อมกันนั้นก็ได้คำตอบอะค่ะ
ว่าอ๋อสิ่งที่รู้สึกว่ามองคือรูปนี้นี่เอง อืม
รู้สึกเหมือนกับรูปนี้มีจิตวิญญาณนะคะ

แต่ตอนนั้นเราไม่นึกอะไรนะคะพี่แจ๊ค
เรานึกถึงตอนที่เหมือนพี่แจ๊คเคยไปไหมคะว่า

หรือว่าพระพุทธรูปที่ปั้นเอาไว้
บางทีเราเดินไปทางไหนก็เหมือนมองเราด้วย

ก็ไม่อะไรก็มาไหว้พระสวดมนต์กัน

นั่งสมาธิไปได้สักประมาณสิบห้านาทีอะค่ะครับ

คนที่นั่งอะเพราะเราเรื่องเตียงเรียงตามลำดับ
เป็นแม่ชีต้อยแม่ชีตาแล้วก็พี่ตุ๊ก
นั่งบนเบาะส่วนเอ๋นั่งบนพื้นข้างล่าง

จนถึงคราวพี่ตุ๊กก็พับล้มนะคะครับ

ล้มบนตักของใครสักคนนึง

แล้วก็แบบเงยขึ้นไปดูอย่างนี้ค่ะ
ปรากฏว่าตักน่ะนุ่งผ้าสิ้นสีน้ำเงินเข้ม

กำลังนั่งรูปหัวพี่ตุ๊กอยู่

เราก็อุปทานหรือเปล่า
เราก็ลืมตาค่ะแล้วหันไปดูเขา

เพราะทำให้แม่ชีสองคนหลับไปแล้วเอ๋ก็เลยว่างั้นเอ๋ขอตัวนะ
เขาแล้วเราก็เดินลงไปหน้าบ้านที่สนามย่าเอ๋ก็ไปเดินจงกลมไปนั่งสมาธิอยู่จนราวประมาณตีส
ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาเพราะธรรมดาตีสี่เป็นเวลาทำวัดเช้า ครับ
เอ๋ก็เดินขึ้นไปข้างบนห้องค่ะ
ปรากฏว่าตอนเดินขึ้นไปเนี่ยทุกคนยังนอนอยู่ท่าเดิมนะคะ
แต่ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้วเอ๋ก็เปิดประตูออกไป
แต่บ้านพี่ตุ๊กมันเป็นประตูไม้อะค่ะมันก็จะมีเสียงจากไอ้ตัวบานพับอะไรอย่างนี้นะคะ
เขาก็รู้สึกตัวกันขึ้นมาเพราะเขารู้สึกตัวกันไวอยู่แล้ว อืม
รู้สึกตัวมาด้วยอาการที่แบบเหมือนกับงงอะแต่ก็ไม่พูดอะไรกันนะคะ
ก็อาบน้ำอาบท่ามาทำวัดปกติ
พอทำวัดเช้าเสร็จเอ๋ก็ถามพี่ตุ๊กคะผู้หญิงในรูปเป็นใครคะ
พี่ตุ๊กก็บอกว่าอ๋อแม่พี่เอง เป็นคุณแม่ อ๋อเป็นคุณแม่
เอ๊ก็เลยอ้าวคืออ้าวพร้อมกันเลยสามคนนะคะ
ตุ๊กก็คงจะรู้แหละว่าเราสงสัยอะไรก็เลยตอบขยายความมาว่า
พอดีผู้หญิงที่เห็นข้างล่างเป็นคุณแม่เลี้ยงพี่
เนื่องจากคุณแม่พี่เสียชีวิตตั้งแต่พี่ยังแบบเบาะ
แล้วคุณแม่เลี้ยงก็เป็นคนที่ดูแลพี่มาตลอดนะคะ
อ๋อเท่านั้นนะคะก็ไม่ถามอะไรต่อเพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
แล้วก็เลยเดินลงมาเพื่อที่จะทำอาหารเพราะว่าเราฉันมื้อเดียวเนาะ ครับ
แต่ว่าตอนที่ลงมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานแล้วน้องไปโรงเรียนแล้ว
ระหว่างทำอาหารไปได้สักแป๊บนึงอะค่ะไม่ไม่นานนะคะ
เอได้ยินเสียงเหมือนกับบอกว่า นั่งสมาธิ ช่วยด้วย นั่งสมาธิ ช่วยด้วยอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เสียงเข้ามาในหูหรือเข้ามาในจิตสำนึก
เข้ามาในหูอย่างนี้เลยค่ะเหมือนกับพูดอยู่ข้างอะค่ะ
แล้วก็เราก็แบบเหงื่อค่ะไหลข้างหลังทั้งที่ไม่ได้อากาศร้อนนะคะพี่แจ๊ค
เหงื่อไหลข้างหลังเลยแล้วก็หงายไหลแตกลงมาตรงเนี้ยค่ะ อืม
ซึ่งเอ๊ก็เอ๊ะมันแปลกแล้วพอเอ๊พอเอ๊เงยหน้าหันหน้าไปปุ๊บเนี่ย
แม่ชีแม่ชีแม่ชีต้อยอะค่ะเขาก็แบบคงเห็นเราผิดปกติอะ
ก็ถามว่าเป็นไรเหรอลูก เอก็บอกได้แค่ว่า ขอไปนั่งสมาธินะคะ
คุณแม่ชีต้อยก็บอกว่าอืมแม่ว่าแล้วแหละหนูต้องมีอะไรผิดปกติ
เพราะว่าธรรมดาถ้าเอ๋มีอาการผิดปกติเขาค่อนข้างจะรู้ว่ามันจะมีอะไร
เขาก็เลยบอกไปเลยลูกอาเอ๋ก็เดินขึ้นไปนั่งสมาธิค่ะพี่แจ๊ค
พอเอ๋นั่งไปได้สักประมาณสิบห้านาทีค่ะ เป็นแม่ของพี่ตุ๊ก

พื้นนะคะแต่ลักษณะการเดินอะลอยมาพร้อมกับมือที่ยื่นมาเหมือนจะบีบคอเรา
อืมแล้วตัวเขาก็เปียก
แล้วหน้าตาเขาแบบดุดันมาก ครับ
เอก็เห็นเข้ามาปุ๊บเอ๋ก็แผ่เมตตา
พอแผ่เมตตาเขาก็ล้มซุดลงนั่ง

เราหยุดปุ๊บเขาก็ผลุดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ขึ้นมายืนแล้วก็มาลักษณะเดิม

เขาก็ผุดลงนั่งเหมือนเดิม

แล้วเอ๋คิดว่าเราไม่ได้มีเวรมีกรรมอะไรต่อกัน
แต่ถ้ามันเป็นเวรเป็นกรรมจริง

เอก็นั่งสมาธิต่อได้จนประมาณสักสิบโมงกว่าๆนะคะ

จากนั้นก็เตรียมตัวให้พี่ตุ๊กขอคุณพ่อบวช
คุณพ่อพี่ตุ๊กกลับมาพร้อมกับคุณแม่แล้วก็น้องชาย
น่าจะสักประมาณเกือบเกือบหกโมง อืม
เขาก็มาอาบน้ำอาบท่าทำกิจส่วนตัวเสร็จ

น่าจะประมาณทุ่มนิดค่ะพี่

เป็นกุศลเพราะว่าตุ๊กเนี่ยเขาบวชตั้งใจปฏิบัติ

ยะถาวรีวหาไปได้เรื่อยๆนะคะแบบแปลค่ะ
แต่พอถึงวรรคที่บอกว่า
รักขันตุสัพพเทวตา
ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน

เอ๊ะ เอางี้แล้วกันลูกไม่เป็นไรเอา ใหม่ อืม
พอเริ่มสวดใหม่ค่ะ ยะถาใหม่ ถึงวักนี้ดับอีกแล้ว ทุกคนสัญญาดับยะถาใหม่ ครับ เฮ้ย
ก็เลยหันมามองกันว่าเราทำอะไรไม่ถูกหรือเปล่าผ้าคลองเราครบไหม
ทุกคนก็มีครบนะ เอ๋ก็เลยนึกถึงเหตุการณ์ตอนเช้าขึ้นมาได้ เออ
หันไปบอกกับคุณพ่อพี่ตุ๊กค่ะคุณพ่อคะไม่ทราบคุณแม่ชื่อนามสกุลอะไร

คุณพ่อบอกชื่อนามสกุลเสร็จ เขียนในกระดาษให้ส่งมาให้เอ๋
ก็เลยส่งต่อให้คุณแม่ชีคุณแม่ชีดูชื่อปุ๊บหันมามองหน้า
เอ๋ก็เลยบอกว่า คุณแม่ชื่อนามสกุลนี้คะ
ตุ๊กจะบวชเป็นกุศลขอให้คุณแม่มารับกุศลนี้ด้วย
ไม่ทันขาดคำค่ะพี่แจ๊ค แม่ของพี่ตุ๊กอะ
ภาพไหมคะ บันไดมันมองเห็นอะ นี่เล่าเองยังขน เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินมันยังไง ค่อยค่อยเดินลงมาก้าวทีละก้าว
ทีละก้าวแล้วก็เห็นจากเท้า
พอลงบันไดขั้นที่สองเราก็เห็นผ้าถุงสีน้ำเงินเป็นผ้าสิ้นอะ

เอดูแบบแต่เอไม่ได้กลัวอะไรนะคะตอนนั้นเพียงแต่ดูแล้วแบบ

แล้วเขาก็ค่อยเดินลงมา
แล้วก็มานั่งพับเพียบอยู่หน้านาฬิกาโบราณนะคะ

อาจารย์ช่วยนะ เพราะเอ๋ไม่มีแรงแล้วเอ๋ก็เอาล็อกเก็ตของครูบาอาจารย์นะคะให้เขาเขาก็ใส่ไว้ในมืออย่างเงี้ยพี่แจ๊คอยู่อย่างเงี้ย
อยู่อย่างเงี้ย สักไม่เกินสามนาทีอะค่ะล็อกเก็ตก็เริ่มมีหยดน้ำอะค่ะหยดติ้ง ติ้งติ้งแล้วมันก็ไหลตกผ่านมือ
พี่ตุ๊กลงมาอย่างเงี้ย ทันทีที่หยดน้ำมันไหลอะค่ะ น้ำตาของพี่ตุ๊กอะก็ไหลด้วย ไหลแล้วก็เริ่มสะอื้นสะอื้น
สะอื้น แป๊บเดียวอะค่ะ ร่างที่อยู่ในพี่ตุ๊กอะผู้หญิงคนที่เอ๋เห็นอะเขา
หลุดออกมาจากพี่ตุ๊กครับหลุดแล้วก็ลอยผ่านเราไปอย่างเงี้ย ที่เราเห็นใช่ไหม
เห็นเลยค่ะเห็นกันลอยผ่านไปอย่างนี้ แล้วพี่ตุ๊กเนี่ยเขายังถือได้แต่แต่
ไม่น้ำตาไม่ไหลแล้วนะลอยไปอยู่ฝั่งนี้ เราก็เล ครับครับ
หันไปคุยกับเขาอืมก็เป็นอะไรยังไงมีอะไรให้ช่วย

ช่วยด้วย เออ ใช่ เขาก็พยายาม

ผนังบ้านพี่ตุ๊กเป็นสีขาวอะ ครับ
เงียบหนังใบ้อะพี่ เห็นภาพผู้หญิงคนนี้ เหมือนเขาสื่อกับเราว่า ด้วยตาเนื้ออย่างนี้เลยค่ะพี่ หมายถึงว่าเราเห็นด้วยด้วย
เขาบอกว่าคือเขาไม่ได้พูดนะ
แต่ความรู้สึกคือเขาบอกแล้วว่าเขาเป็นคนกรุงเทพนี่แหละ
แล้วเขาน่ะไปเสียชีวิตที่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละ
เป็นภาพที่เขาใส่ชุดนอนชุดนั้นอะพี่ ครับ
แล้วก็วิ่งแบบกระเซาะกระเซิงอะ ไปตกตกน้ำตกอะหน้าผาน้ำตกที่มันเป็นหน้าผาค่ะพอตกร่วงลงไป
แล้วก็มีคนมีอาคมอะค่ะ เขาเดินมานุ่งโจงกระเบน
แบบมีคาดหัวอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็เรียกวิญญาณเขาอะ
มาใส่ไว้ในภาชนะอย่างหนึ่งลักษณะเหมือนกระบอกไม้ไผ่อะค่ะ
แล้วก็ภาพตัดไปเลยนะคะกลายมาเป็นเหมือนเขาอยู่ที่บ้านเขาอะ
แล้วมีผู้ชายอยู่คนนึงหน้าตาดีเชียวรูปร่างสูงใหญ่
แล้วก็ผมอยากศกมีเขานิดนิด มาคุยมาคุยกับเขา
แต่มันเหมือนหนังใบ้อะค่ะเราจะไม่ได้คุยอะไรกันครับ
แต่สิ่งที่เราเห็นผู้หญิงคนนี้ดวงวิญญาณดวงเนี้ย
ถูกดึงจากกระบอกลักษณะกระบอกไม้ไผ่อะ
แล้วก็ไหลมาที่ตัวแม่พี่ตุ๊ก อืมแล้วแม่พี่ตุ๊กเนี่ยกำลังให้นมพี่ตุ๊กอยู่ อืม
แล้วเขาก็ไหลเข้ามาค่ะจนกระทั่งเห็นภาพไหลออกไปที่ตัวพี่ตุ๊ก

ไม่รู้เหมือนกันพี่แจ๊คภาพที่เห็นมันเป็นแบบนี้ไง
แล้วจากนั้นไปมันก็ตัดภาพไปเลยนะคะครับ
แล้วเขาอะพอหลังจากภาพตัดไปแล้วเนี่ยเขาเราหันมาเขาก็จ้องเราอยู่อย่างเงี้ย
แล้วแววตาเขาน่าสงสารมากเลยพี่ครับ
เขาก็เลยเขามองอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ทำไงวะเราก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้
ก็เลยหันไปบอกไปบอกคุณแม่แม่ชีต้อย
ชีต้อยก็หยุดคิดอยู่ประมาณห้าหกนาที
แล้วหันมาบอกว่าเอ๊บอกเขาสิลูกว่าเดี๋ยวแม่จะส่งวิญญาณให้
แต่เขาต้องไปตอนนี้นะมันเป็นโอกาสเดียวตีสอง
ถ้าหลุดจากนี้ไปแม่ช่วยไม่ได้แล้วแม่ไม่มีแรงแม่ช่วยไม่ได้
ก็หันไปบอกเขาเขาก็แบบพยักหน้า
แล้วก็ยืนอยู่อย่างนั้นอะพี่นิ่งอยู่อย่างนั้นเลยครับ
พอใกล้ใกล้ตีสองแม่ก็บอกว่าเออตาหนูไปเอาทูบมาให้แม่หน่อยสิบหกดอก อืม
กลัวไหม สีตาก็บอกว่า ถ้าไม่มาให้เห็นอะหนูไม่กลัวหรอก

อะงั้นไปเอาให้แม่เขาก็ขึ้นบันไดไป
แป๊บเดียวพี่แจ๊คตึกตึกตึกตึกลงไป วิ่ง
กึ่งวิ่งกึ่งเดินลงมาเอาทูบมาตั้งให้ อ่าแม่เขาก็หยิบมา โอเค
แม่เก่งจังเลยอะสิบหกดอกพอดีเลย ก็เร็วนะเนี่ยนับแล้วเร็ว
เปล่าเปล่าแม่หนูหยิบได้หนูมาเลยไม่รู้หรอกว่ากี่ดอก
พอดีเป๊ะเลย อืม พอดีเป๊ะเลยพี่ พอเสร็จปุ๊บพอตีสอง
ก็บอกว่าตาหนูอยู่กับตุ๊กเอ๋ไปกับแม่
เขาก็ออกไปข้างนอกอะแล้วสวดอะไรอยู่ไม่รู้อะค่ะ
จนคาดว่าน่าจะตีสองตามเวลาที่ที่ที่คุณแม่เขาบอก ครับ
เขาก็ปักทูบตึ้งลงที่สนามย่าค่ะกลางสนามย่าเลย
ตอนนั้นทูบไปหมดไปประมาณครึ่งนึงแล้วนะคะ
พอปักจึ๊กลงไปนะ บ้านนะคะมันเป็นลมพายุพัด
แบบว่าต้นไม้น่ะเอ็นไปหมดเลยนะคะ ครับ
แต่สิ่งที่แปลกคือบ้านข้างคือคนโบราณเขาชอบปลูกต้นไม้ในบ้านใช่ไหมคะ
ไม่มีลมเลยครับเป็นอยู่บ้านพี่ตุ๊กหลังเดียวมันมันเอ็นอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็อีกสักแป๊บเดียวอะค่ะพอทุบไปสักระยะหนึ่งอะ
มันเกิดเหมือนลมหมุนนะคะอืมฟิวฟิวฟิวแล้วเสียงมันดังมากอะ
ซึ่งคิดว่าเสียงดังขนาดนี้คนไม่ต้องลุกมาดู
ฟิวแล้วมันก็พัดไอ้กระเบื้องอะค่ะ ปลิวมาตกอยู่ข้าง
แล้วพอตัวลมหมุนมันหยุดปุ๊บนะทุกอย่างกลับมานิ่งสนิท

ไอ้กระเบื้องหลังคาที่ตั้งอยู่กับข้างไอ้ก้านทูบอะ อืม
คุณแม่ก็บอกว่าโอเคเรียบร้อยแล้วอืม

แล้วก็ อะเราไปไหว้พระกันเลยดีกว่า

ก็นั่งสมาธิก่อนเดี๋ยวตีสี่ค่อยไหว้พระ ครับ

พอตอนเรานั่งสมาธิอะสิคะพี่
คุณแม่เขามานั่งอยู่ข้างเอ๋
พับเพียบเรียบร้อยทรงผมเรียบร้อย
ไม่มีการเปียกน้ำไม่มีอะไรแล้วนะคะ
เอก็ถามคุณแม่ทำไมคุณแม่ไม่ไปล่ะคะ

หิวโหยอยู่ยังลำบากอะครับ

ลูกคนนี้ แม่ไม่เคยดูแลเลย แม่ไม่เคยทำหน้าที่แม่เลย ขอ อืม ครับ
ให้แม่ได้ดูแลลูกแม่นะเอ๊บอกคุณแม่คะ แต่คุณแม่ทรมานนะ อืม
ไม่เป็นไรลูกจะแค่ไหนแม่ทนได้ แม่ขออย่างเดียว ครับ
ให้เห็นลูกแม่ให้แม่หายห่วงแม่จะไป อืมอืม
เราก็เคารพการตัดสินใจเนาะพี่แล้วก็โอเคค่ะคุณแม่ก็ไม่ว่าอะไรก็นั่งสมาธิต่อ อืม
พอวันรุ่งขึ้นไอ้กระเบื้องที่หล่นอะอืม
มันทำให้เราต้องเล่าเรื่องราวให้คุณพ่อฟัง พอเล่าเสร็จเอ๋ก็บอกว่า ครับ
คุณพ่อคะขออนุญาตนะคะ ถ้าไม่เป็นการเสียมารยาท
ไม่ทราบว่าคุณแม่พี่ตุ๊กเสียยังไงคะพอจะเล่าได้ไหม อืม
คุณพ่อก็หันมามองหน้าพี่ตุ๊กอะค่ะ อืม
หน้าแล้วเหมือนคิดอะไรอยู่แป๊บนึงอะแล้วก็บอกว่า พ่อเล่าให้ก็ได้
แต่ที่เล่าเพราะฟังเรื่องที่หนูเล่านะอืม
คือสมัยก่อนเนี่ยพ่อไปทำงานแถบจังหวัดโซนตรงนั้นแหละค่ะ

เป็นที่ติดชายแดนบ้านเพื่อนบ้านเราเนี่ยแล้วไปเจอแม่พี่ตุ๊ก ครับ
แล้วก็ชอบพอไงก็ตามจีบ
แต่ว่าในขณะตามจีบความที่แม่พี่ตุ๊กเป็นคนสวยประจำหมู่บ้านเลย

ซึ่งคนจีบแข่งเนี่ยค่อนข้างจะอันทภาณหน่อย ครับ
พ่อเขาเล่าให้ฟังนะค่อนข้างจะมีนิสัยเกเลหน่อยแหละ
ทีนี้แต่แม่พี่ตุ๊กเขาก็เลือกพ่อพี่ตุ๊กไงอืม
แล้วพอแต่งงานกันปุ๊บเขาก็ยังโดนรังควานอยู่ อืม
เขาก็เลยตัดสินใจย้ายมาอยู่กรุงเทพก็ คือบ้านที่อยู่ปัจจุบัน ครับครับ
ซึ่งก็เป็นบ้านพ่อพี่ตุ๊กนั่นแหละค่ะเพราะพ่อพี่ตุ๊กเป็นคนกรุงเทพ พ อืม
เขามาอยู่ปุ๊บก็อยู่กันไม่มีอะไรนะคะ
จนกระทั่งพี่ตุ๊กคลอดได้ห้าวัน อืม
พ่อบอกว่า พ่อจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดีเลย อืม
พ่อทำกับข้าวอยู่ แล้วแม่พี่ตุ๊กก็บอกเออเดี๋ยวพาลูกไปกินนมนะ อืม
แล้วก็เดินออกจากครัวเพราะประตูครัวคือครัวมันครัวแยกไงคะ

ก็ขึ้นไปให้ลูกกินนมลูกสักพักเดียวเออตอนนั้นเนี่ย

มีย่าพี่ตุ๊กอยู่ด้วยคือพ่อ
แม่แม่ของพ่อพี่ตุ๊กแต่ว่าคุณย่าเนี่ยเป็นอำมพลึก
ต้องนั่งไอ้เก้าอี้พี่เก้าอี้คนแก่ที่เขาชอบนั่งมันเอ็นตัวได้

ทีนี้เขาก็เห็นขึ้นไปกินนมสักพักได้ยินเสียงพี่ตุ๊กร้องค่ะ อืม
ร้องอยู่นั่นน่ะร้องไม่หยุด ครับ
คุณย่าก็เลยตะโกนว่า เป็นไรตุ๊กเป็นไรทำไมยังร้องอะทำไมให้ลูกร้องตุ๊กเป็นไร อืม

ก็เลยเรียกตะโกนพ่อพี่ตุ๊กว่าไปดูหน่อยสิหลานร้องไม่หยุดน่ะ ครับ
พ่อพี่ตุ๊กออกจากครัวเดินขึ้นไปค่ะพี่ อืม
เปิดประตูห้องไปอะ สิ่งที่พ่อเห็นอะพ่อช็อกค่ะ อา
มีพี่ตุ๊กนอนอยู่คนเดียว นั่นนะคะเขาบอกอ้าว แม่
เฮ้ย ไปไหนแกก็รีบอุ้มพี่ตุ๊ก
แล้วก็วิ่งลงมาหาแม่บอกว่าแม่แล้วแม่แล้วเมียผมอะ เออ
ก็อยู่กับตุ๊กไง ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วจะไปไหนเพราะว่า
ที่นั่งประจำคือตีนบันไดอะพี่แล้วบ้านพี่ตุ๊กก็หลังไม่ใหญ่

ยังไงไม่มีทางเข้าออกทางเดียวครับ เขาก็ไม่อยู่ตุ๊กอยู่คนเดียว
เท่านั้นแหละเอาไงดีมันเป็นไปไม่ได้
จนเขาก็ไปแจ้งตำรวจนะคะ หายังไงก็ไม่เจอพี่อืม
สุดท้ายก็ต้องแทงว่าศูนย์หายแล้วก็เพราะหาไม่เจอพี่ครับ
สุดท้ายทางบ้านเขาเลยทำพิธีเผาหลอกอะค่ะอืม
เผาหลอกแล้วก็บำเพ็ญไม่มีศพโอ้โหต้องเผาหลอกโอ้โห
บำเพ็ญกุศลให้ อืม แล้วคุณพ่อก็เลยบอกว่า
พ่อไม่เคยรู้เลยนะจนตุ๊กโตมาจะสามจะจะจะจะยี่สิบห้าปีมั้งตอนนั้น
พี่ตุ๊กอายุประมาณยี่สิบห้าปี พ่อเพิ่งมาปฏิปต่อเรื่องราววันนี้แหละ อ่า
ลูกจำได้ไหมผู้ชายที่ลูกเล่าให้พ่อฟังอะ อืม
ถ้าเป็นรูปร่างลักษณะแบบนั้นจริงจริง อืม
คนนี้แหละคือคนที่จีบแม่พี่ตุ๊กแข่งกับพ่อ

มันจะเฉลยเรื่องทั้งหมดไงพี่ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง

เออเขาก็หันมาบอกว่าเขาจะปฏิบัติทำให้แม่ให้เยอะที่สุดครับ
พี่ตั้งใจปฏิบัติดีพี่ตุ๊กก็พยักหน้า
เสร็จแล้วก็ลาคุณพ่อไปใต้
ระหว่างไปใต้เนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่มีปัจจัยอะไรนะคะพี่
แล้วก็นั่งรถเมย์ โบราณรถสีส้มที่มันแบบรับอากาศรอบทิศอะ
แล้วก็เราจะนั่งกันเรียงกันเบาะหลัง

จนถึงจุดหนึ่งของระยะทางที่เราเดินทางไป
มันจะเป็นที่เขาเรียกว่าโค้งร้อยศพ
ถ้าใครไปใต้จะรู้ดีณจุดนั้นอะ

เพราะว่ามันค่ำเราก็ไม่รู้ทิศทางนะพี่

เรารู้สึกว่ารถมันโยกอะโยกหนักมากอะ

พี่แจ๊คเต็มไปด้วยสัมภเวษี

แล้วสภาพแต่ละคนน่าสงสารมาก
เลือดมั่งอะไรมั่งเขย่าอยู่อย่างนั้นอะ

ที่ทำอย่างนี้เราเคยได้ตัวไทยตัวแทนจริงไหม ครับ

ไม่รู้แหละทำอย่างนี้ฉันต้องได้ตัวตายตัวแทน

ถ้าสมมุติว่าคุณทำอย่างนี้คุณไม่ได้อะไรคุณได้บาป

เท่านั้นอะพี่ตุ๊กพี่พี่หลุดหายไปหมดเลย
อืมแล้วเรารู้สึกเหมือนเขาอยู่ข้างหลังอะค่ะ

จนรับทางโค้งรับสายตาไปเลย

ก็ไปถึงบ้านก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่

ได้นะไม่ขัดขวางเลยยินดีมาก

ได้ประกอบอาชีพได้ โอเคก็ ครับ

ทำอยู่เรื่อยเจอพี่ตุ๊กอยู่เรื่อย ทุกครั้ง อืม
ที่ไปเนี่ยก็ถามหาคุณแม่ พี่ตุ๊กก็ อืม

ตลอดเลย เขาเห็น รู้สึก
แล้วค่ะเขาเริ่มเห็น ใช่เขาบอกว่า เห็นเลย

ก็จะนั่งอยู่ด้วยพี่เร่งปฏิบัติ
แม่จะได้ได้บุญครับจนผ่านไปได้ห้าปีค่ะ

มาหาเอ๋แล้วบอกว่าเอ๋ แม่พี่ไปแล้วนะ
อืม แม่พี่ไปตามทางที่ควร
จะเป็นแล้วครับโหยินดีด้วยพี่ตุ๊ก

ทำให้แม่แบบสดชื่นแม่แม่มีพลัง
ขึ้น แล้วสิ่งที่พี่จะบอกเอ๋ก็

อ้าวเพราะว่าพี่อะตอนนี้คุณ
แม่ไม่อยู่แล้วพี่ไม่มีห่วงไม่มีพัน

พี่เออเราคงจะไม่ได้ติดต่อ

สำหรับเราครับเออหลังจาก

แล้วเอ๋ก็ไม่เคยได้เจอพี่ชีตุ๊กอีกเลย โอ้โห ขน
ลุกว่ะ เรื่องที่แบบมันมากอะ

แล้วกันค่ะที่อันตฐานหายไปนะ
ตอนนั้นเนี่ยอาจจะโดน ลักพา
ตัวอย่างนี้เหรอหรือ เดาเอาอะพี่คือ

แต่เขาก็คาใจมาตลอด ยี่สิบห้า ปีของ

คือไม่รู้ว่า ลูกรู้แค่อย่างรู้

แม่เสีย แต่ไม่รู้ว่า

ญาณเนี้ย วิญญาณของผู้หญิงคน
หนึ่งที่เสียชีวิตจากการตก
น้ำตกแล้วไหลเข้าไปในตัวของ

ตรงนั้นมาเหรอ มันมันสื่อ

นะคะฉะนั้นก็เคยคุยกับคน

เขาก็บอกว่าโอ๊ยถ้าหมอที่เก่ง

ลือดเลยก็เลยคิดว่า เออ
จะเป็นที่ดื่มนม ดื่มนม

เลยว่าพ่อว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ

ตอนนี้ปมเขาคลายเขาบอกว่า พ่อโล่ง
แล้ว พอพ่อรู้สึกผิดมาตลอดรู้สึก

สัยว่า หายไปได้ยังไง กึ่ง

ทางเดียวคือออกไปเองไงใช่หนีออกไปเอง
ไงโดยทิ้งลูกไว้อะมันก็โอ้โหมันก็เจ็บนะ
แต่ข้างล่างอะพี่บันไดบ้านเขา

ไปไหนไม่ได้ อืม อืม รายการอันต

ไง ไม่รู้เหมือนกันอะ

ถึงลูกโตไม่เจออีกเลย
ไม่เลยค่ะ โอ้โห เฮ้ยแต่น่ากลัวนะตอน

กุศลให้แล้วพูดไม่ทันขาดคำ

ได้สิคือก่อนหน้านี้ที่เรา
อาจจะนึกบทสวดไม่ออกเป็น
เพราะว่าเขาอะถึงเขาใช่เขาต้องการ

นะฮะเท่ากับว่าวิญญาณของ

ฟันเหลืองนั้นเขาก็อยู่อยู่ตรงนั้น
มาตลอด อยู่ติดมาตลอด ใช่ คือดู ใช่

แรกที่เขามาจะบีบคออีอะ ไม่เห็นอืม
ร่างนี้นะคะ แต่แม่พี่ อืม

แห้งอย่างนี้ค่ะ พันธะจองจำมันก็หมายถึง
มันมีพันธะบางอย่าง แม่ลูก
ทางสายเลือด ที่แม่ยังไม่ได้ ใช่
ทำหน้าที่ของตัวเองแต่อยากทำ

แล้วอะใช่ค่ะพี่เนี่ยคือความรักของ
คุณพ่อคุณแม่ที่เขามีมี

ฐานะไหนก็แล้วแต่ ความรักมัน ใช่

จะเข้าป่าก็ไปไม่ได้เพราะ

สารแม่กลัวแม่ลำบาก

ก็ไปทุดงปฏิบัติตามที่ตัวเองต้อง

ต่างก็ต้องมีวิถีทางของตัวเอง ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็อาจจะไปสู่ในภพภูมิของ

แม่ชีก็ดำเนินสู่ทางของ
ตัวเอง โอ้โหเรื่องนี้คุณผู้ชมผู้ฟังได้ฟัง ใช่ค่ะ
แล้วนะ สนุกตื่นเต้นน่ากลัวมากขอบคุณ

แล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเรา

คนนี้เนี่ยมีทักษะในการ

ได้ก็จะมีมาตามปากคนสองโลก
จะเป็นใครไปไม่ได้ครับยินดีต้อนรับคุณ

ท็อปถ้วยร้อน อ่านะฮะ ครับผม

เรามานั่งพูดคุยกัน ครับผม

ตากัน จะได้สื่อสารกัน
มากขึ้น ครับผม ถูกต้อง ถ้าพู
ถึงเรื่องของผีสิ่งลี้ลับ

ถ้าเกิดความเชื่อของผมเองจากประสบการณ์ตัวเองที่เคยเจอมา
ผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่แจ๊คเพราะตัวเองเนี่ยเคยมีโอกาส

สองถึงสาม ครั้งที่เป็นประสบการณ์โดยตรงของตัวเองนะครับ
นั่นก็ยืนยันได้ว่าโลกนี้มีผีแน่

ที่เขาบอกว่าเรื่องพวกนี้ไม่ได้เจอกับตัวก็พูดยาก ครับผมอาจจะเหมือนความรักครับพี่แจ

แล้วก็แต่ละเรื่องที่คุณท็อปมาเล่าเอาจริงเดือดทุกเรื่องเลยนะ

แล้ววันนี้มาพร้อมกับชื่อเรื่องแบบไทย
แค่ฟังชื่อเรื่องผมก็รู้สึกขนลุกรู้สึกถึงถึงความความโบราณอะไรบางอย่างแล้ว

เป็นเรื่องของเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งที่ชื่อพีวิทย์ครับ
วิทย์เนี่ยได้รับเรื่องนี้มาจากพ่อของแม่พีวิทย์เอง
แม่ของพีวิทย์เป็นคนถ่ายทอดเรื่องนี้ให้พีวิทย์ฟังครับ

นานแล้วครับประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้ว
หลับตาแล้วจินตนาการ

ตัดความเจริญบางสิ่งบางอย่างออกไปเลยนะ

คือต้องเท้าความก่อนว่าพ่อกับแม่ของพี่วิทย์เนี่ย

ตอนนั้นพี่วิทย์อายุประมาณ แปดถึงเก้า ขวบ

ก็อยากจะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวตัวเอง
ทั้งคู่เลยตัดสินใจที่จะเปิดคลินิกเป็นของตัวเองครับ
พ่อกับแม่พี่วิทย์เนี่ยเขาก็ตระเวนหา location
หาอาคารหาทำเลไปเรื่อยๆ
จนไปเจออาคารพาณิชย์อาคารหนึ่ง อืม
อาคารเนี่ยจะเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นนะครับ

อาคารพาณิชย์แผงเนี่ยทั้งแผงครับ

ดีเลยเขาเลยตัดสินใจเนี่ยเอาที่นี่แหละ

คราวนี้เนี่ยที่ผมเกริ่นไปแล้วว่าด้านขวาเนี่ยเป็นร้านเบเกอรี่ใช่ไหมครับครับ
ร้านเบเกอรี่ร้านนี้เจ้าของเนี่ยเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง

ที่สาเหตุเรียกว่าครูเพราะว่าทั้งคู่จริงแล้วอาชีพเขาเนี่ยเป็นครู
แต่ด้วยความสามารถประจวบกับ รถมือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครูนีครูนีเนี่ยสามารถทำเบเกอรี่ได้อร่อยมาก
ก็เลยเปิดร้านเบเกอรี่เนี่ยเป็นอาชีพเสริมของเขาไป ครับ
ด้วยความที่มันเป็นอาคารพาณิชย์นะพี่แจ็คเนาะ
เราต้องมาแชร์ผนังกัน
มันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับที่จะมีได้ยินเสียงข้ามฝั่งมาบ้าง
รวมถึงได้เห็นได้รับรู้พฤติกรรมบางอย่างของเพื่อนบ้าน
ซึ่งตามคำบอกเล่าของแม่ของพี่วิทย์เนี่ย
เล่าว่าครูศักดิ์กับครูนีเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมาก
เรียกได้ว่าทะเลาะกันเกือบทุกอาทิตย์
และเรื่องหลักที่ทะเลาะกันเนี่ยครับพี่แจ๊ค
หนีไม่พ้นเรื่องความเจ้าชู้ของครูศักดิ์
ระยะเวลาผ่านไปจากเดือนเป็นปีไปครับ
กิจการของตลาดนี้ดีขึ้นเรื่อย
คนมาใช้บริการของตลาดเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ทำให้คลินิกของพี่วิทย์เนี่ยเองเนี่ยของของพ่อแม่พี่วิทย์เองเนี่ย
ก็มีคนมาใช้บริการมากขึ้น
รวมถึงร้านเบเกอรี่ของครูศักดิ์ครูนีด้วยครับ อืม
เรียกกันได้ว่าชนิดที่ว่าต้องรอต่อคิวกันซื้อขนมเลยกันว่าได้ครับ
คราวนี้เนี่ยพอกิจการมันดีขึ้นเรื่อย
ทางครูนีเนี่ยเขาก็จำเป็นต้องรับพนักงานเพิ่ม
เขาเนี่ยด้วยความตระหนี่หรือความประหยัดอะไรของแกก็ไม่ทราบนะครับ
แกไปรับพนักงานต่างด้าวมาคนหนึ่ง

ลำดวนเนี่ยเป็นผู้หญิงสาวอายุยังน้อยครับพี่แจ๊คสิบห้าสิบหกปีแค่นั้นครับ

ครูศักดิ์กับครูนีเนี่ยตัดสินใจทำห้องเล็กๆง่ายๆให้ลำดวนอยู่ชั้นดาดฟ้าของอาคารพาณิชย์
ก็เป็นสังกษีปิดง่ายนะครับให้เขาอยู่
ด้วยความที่เพิ่มลำดวนเข้ามาแล้วเนี่ย การค้าขายมันก็ยังดีอยู่
เรียกได้ว่ามันบริหารจัดการกันไม่ทัน
ครูนีกับครูศักดิ์เขาเลยตัดสินใจให้ครูศักดิ์เนี่ยลาออกจากการเป็นครูเพื่อมาดูร้านโดยตรง
เพราะเทียบกันแล้วเนี่ยเงินเดือนของครูศักดิ์ครูนีหรือตำแหน่งในโรงเรียนเนี่ยครูศักดิ์น้อยกว่าของครูนี
เขาเลยยึดคนที่มีเงินเดือนเยอะกว่า

ใช่ให้ครูศักดิ์เนี่ยมาอยู่ที่ร้านซะ

แน่นอนครับพี่แจ๊คความเจ้าชู้ของครูศักดิ์
บ่อยครั้งมากนักที่แม่ของพี่วิทย์เองเนี่ยต้องคอยทำแผลให้ลำดวน
เพราะว่าความเจ้าชู้ของครูศักดิ์เนี่ยไปทำให้ครูนีเนี่ยเกิดความหึงห่วงลำดวนเกิดขึ้น
มีการตบตีมีการทำร้ายร่างกายซึ่งแม่พิวิทย์เนี่ยจะมีโอกาสเจอลำดวนทุกๆครั้งที่แกขึ้นไปตากผ้าบนดาดฟ้า
และแน่นอนที่ผมเล่าให้ฟังว่าลำดวนเนี่ยเขาอาศัยอยู่ชั้นดาดฟ้า
แม่ของพีวิทย์เล่าให้ฟังว่าครูนีเนี่ย เป็นครูก็จริงแต่จริงแล้วนิสัยค่อนข้างโหดร้าย
มีการลงไม้ลงมือทำร้ายลำดวนอยู่บ่อยครั้งครับ แต่ พ่อแม่พีวิทย์เนี่ยก็ได้แค่ ประคับประคองช่วยดูแลเป็นหูเป็นตาแค่นั้นพอ
เพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงมันก็ไม่ใช่เรื่องของบ้านแกใช่ไหมครับก็ต้องเว้นระยะห่างไว้
ลำดวนกับแม่พิวิทย์เนี่ยจะมีโอกาสคุยกันบ่อยอย่างที่ผมเกริ่นไว้แล้วว่าเวลาแกอยู่ดาดฟ้าเนี่ยแกจะมีโอกาสเจอกันบ่อย
ลำดวนเองเนี่ย ก็มีการขอความช่วยเหลือจากแม่พิวิทย์อยู่เป็นระยะระยะ ด้วยเรื่องที่ว่า ลำดวนจะให้แม่ของพิวิทย์เนี่ยช่วยส่งจดหมายกลับไปที่บ้านให้ทุกๆเดือน
เพื่อส่งข่าวให้ทางบ้านรับรู้ว่าตอนนี้ชีวิตลูกของเขาเป็นยังไงบ้างชีวิตของเขาเป็นยังไงให้แม่เขาได้รับรู้
จนมีอยู่วันหนึ่งครับ จังหวะที่แม่ของพีวิทย์เนี่ยก็ทำกิจกรรมตัวเองอยู่บนดาดฟ้ารดน้ำ พืชผักสวนครัวเล็ก ๆ ของแกไป
ลำดวนก้าวข้ามเข้ามาในฝั่งดาดฟ้าของบ้านแกพร้อมขอความช่วยเหลือเรื่องหนึ่งนั่นก็คือช่วยตรวจตั้งครรภ์ให้แกหน่อย
ผลตรวจเป็นดังที่คิดเลยพี่แจ๊คลำดวนตั้งครรภ์ครับ ท้องครับ จากคำบอกเล่าของลำดวนเนี่ย พ่อของลูกไม่ใช่ใครเลยครับ คือครูศักดิ์นั่นเอง ท้องเหรอ
คราวนี้มันเกิด ความวิตกกังวลเกิดขึ้นทั้งแม่พิวิทย์ทั้งลำดวนเพราะถ้าเรื่องนี้เนี่ยครูนีรู้ ลำดวนมีอันตรายแน่นอน

เรื่องใหญ่มากครับแล้วจะให้เก็บความลับของคนท้องอะมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับพี่แจ๊คเพราะเด็กมันจะท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกๆเดือน เขาก็เลยวางแผนกันว่า ให้ลำดวนขอลากลับบ้าน
แต่ไม่ว่าลำดวนจะขอลายังไงครูนีไม่เคยอนุญาตเลย ไม่เคยอนุญาตแม้แต่ครั้งเดียว มันจึงเหลือวิธีเดียวก็คือการหนี ครับผมเพราะว่าจะให้ปิดความลับเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยสักวันหนึ่งครูนีต้องรู้อยู่ดี ท้องมันต้องใหญ่ขึ้นอืม
คราวนี้ครับคืนคืนหนึ่งคืนนั้นเนี่ยเป็นคืนที่ ก่อนจะถึงวันไหว้เจ้าตรุษจีน แม่ของพีวิทย์เขาก็ตื่นมาเตรียมของไหว้เจ้าปกติของเขาช่วงประมาณตีสามตีสี่
คืนนั้นเนี่ยเป็นคืนที่ เหมือนเดิมครับข้างบ้านทะเลาะกันอีกแล้วแต่คราวนี้มันหนักหนักขึ้นเรื่อยๆจนตัวแกเองเนี่ยกังวลว่าจะเกิดมีใครมีอันตรายเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น เพราะทุกๆครั้งที่มีคำกล่นด่าออกมาจากครูนีเนี่ย มันจะตามมาด้วยเสียงร้องของลำดวน อืม
แกก็ได้แต่ ห้ามใจตัวเองไม่ให้เขาไปยุ่งเขา
เพราะว่าตัวพ่อของพีวิทย์เองก็บอกว่าอย่าไปยุ่งกับบ้านหลังนี้
แกก็พยายามเตรียมของไหว้ของแกไปเรื่อยๆ
จนมีจังหวะหนึ่งที่มีเสียงดังโคร่มใหญ่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น
หลังจากเสียงโครมนั้นดังขึ้นนะครับพี่แจ๊ค
ทุกอย่างอยู่ในความสงบเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แม่พี่เขาได้แต่คิดแค่ว่าโอเคมันคงจบแล้ว
เดี๋ยวไหว้เจ้าเสร็จจะไปดูลำดวนหน่อยว่าเป็นยังไง
แกก็ขึ้นไปไหว้เจ้าเตรียมตัวไหว้เจ้าปลุกพ่อพิวิทย์ขึ้นไป
การไหว้เจ้าของแกเนี่ยไหว้ตุดจีนเนี่ยมันต้องไหว้ก่อนรุ่งสางความเชื่อของแกนะครับ
แกก็ขึ้นไปไห้บนดาดฟ้าประมาณตีห้ากว่า
ปรากฏว่าช่วงเวลาที่ไหว้เนี่ยมันเห็นไฟดวงหนึ่งของห้องลำดวนเปิดอยู่
ใจแกก็คิดว่าเอ๊ะลองข้ามไปดูหน่อยดีกว่า
เผื่อลำดวนได้รับบาดเจ็บอาจจะได้ให้ได้รับความให้ความช่วยเหลืออะไรเขาไปครับ
เป็นเสียงผู้ชายกับผู้หญิงซึ่งคือเสียงของครูศักดิ์กับครูดีไม่ใช่เสียงของลำดวน อื
แกก็พังงะเอ๊ะทำไมขึ้นมาอยู่บนนี้กัน แกก็เลยได้แต่ถอยออก
มาข้ามมาฝั่งตัวเองแล้วยืนมอง สักพักหนึ่งครับ
สองคนนั้นออกมาปิดห้องลำดวนพร้อมล็อกสายยูไว้
ล็อกกุญแจสายอยู่ไว้แล้วก็รีบเดินลงไป
ก็มองว่าสิ่งนี้มันผิดปกติมากมากแต่จังหวะนั้นพ่อพิวิทย์อยู่
เขาก็ได้แต่ห้ามแม่ไม่ให้ไปยุ่ง แกก็ไหว้เจ้าไหว้อะไรไปก็
ก็กะให้ว่าไหว้เสร็จบ่ายจะขึ้นมาดู
แต่ด้วยความเพลียครับพี่แจ๊คตื่นเช้ามากแกไหว้เสร็จแกก็หลับยาวไป
เวลาผ่านไปเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีแกไม่ได้เจอลำดวนอีกเลยครับ
ตั้งแต่วันนั้น ทุกครั้งที่แกขึ้นมาดาดฟ้า
พยายามมองนะครับว่าเอ๊ะลำดวนหายไปไหนหรือหนีไปแล้ว อ่า
จนแกทนไม่ไหว ไปถามครูนีให้รู้เรื่องว่าลำดวนหายไปไหน
คำตอบที่ได้รับก็คือโอ๊ยมันหนีตามผู้ชายไปแล้ว
มันท้องมันหนีไปแล้ว ไอ้คำว่าหนีอะแม่พิวิทย์เชื่อนะครับ

แต่คำว่าหนีตามผู้ชายเนี่ยแกไม่เชื่อ อืม
เพราะแกรู้อยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลำดวน
แกได้ก็ได้แต่เก็บข้อสงสัยเนี่ยไว้ในใจ เวลาผ่านไปแกก็พยายามอธิษฐานให้ลำดวน อยู่รอดปลอดภัย
วันหนึ่งครับพี่แจ๊คเย็นวันนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่ง
อายุมีอายุพอสมควรแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้แก่มากมาที่คลินิก พร้อมถือจดหมาย
ปึ้งหนึ่งมา จดหมายพวกนั้นแกจำได้ดีครับเป็นจดหมายที่แกช่วยลำดวน
ส่งกลับไปบ้านผู้หญิงคนนั้นคือแม่ของลำดวน ครับ
แต่ที่เขามาถามกับแม่เพราะว่าที่อยู่บนซองจดหมายคือที่อยู่ของคลินิก
อืมเพราะว่าเขียนต้นทางมาจากที่นี่
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อคงจะอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่
แต่ปรากฏว่าพอคุยกันแล้วไม่ใช่
ลูกของเขาเนี่ยทำงานอยู่ร้านข้างคือร้านเบเกอรี่ ครับ
เขาก็เลยให้แม่ของลำดวนไปถามครูนีดู
ไปรับไปฟังจากปากของเจ้าของร้านเอาเองว่า
ลำดวนไปไหนสักพักหนึ่งแกก็วิ่งกลับมา
แกบอกว่าแกไม่เชื่อ แกไม่เชื่อว่าลูกแกจะหนีไป

เพราะทุกครั้งที่แกเขาเขียนจดหมายกลับไปบ้านเนี่ย
มันไม่มีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเขา
เล่าแต่เรื่องดีเล่าแต่ชีวิตที่มีความสุข
เขาเฝ้ารอข่าวสารจากลูกเขาเนี่ย
มานานเป็นปีแล้วเขามีความกังวลเขาเลยจำเป็นต้องมาตาม
คุณหมอช่วยเขาได้ไหมผม
เขาขอขึ้นไปดูที่พักลำดวนหน่อย
ด้วยความเห็นใจด้วยความสงสาร
และด้วยความที่เอ็นดูลำดวนอยู่ในตัว
แม่พี่วิทย์ก็เลยพาขึ้นไปชั้นดัดฟ้า

ยังไม่ทันที่จะไปถึงห้องลำดวนพี่แจ๊ค
คู่นี้จังหวะนรกขึ้นมาพอดีครับ
พร้อมกับตวาดกลับไปหาทั้งหมอทั้งแม่ของลำดวน

ลูกเธอมันใจแตกหนีตามผู้ชายไปแล้ว
คำว่าใจแตกอะพี่แจ๊คมันทำให้แม่ลำดวนนะครับเหมือนฟางเส้นสุดท้าย
ขาด บันดาลโทษะตัวเองวิ่งเข้าไปทำร้ายครูนี
จนครูนีเนี่ยล้มลงไปกองกับพื้น
จากนั้นเนี่ยพฤติกรรมที่แม่ลำดวนทำก็คือ
กระชากระเป๋าเสื้อ เสื้อที่ของของคุณเนีย
ครับขาดติดมือไปแล้วก็วิ่งลงไปหายไปเลย

แต่ณวิธีนั้นต้องดูคนที่ได้รับการบาดเจ็บก่อน
ก็เข้าไปประถมพยาบาลครูนีตามเรื่องตามราวไป

จังหวะที่แม่พีวิทย์เนี่ยเปิดคลินิก

มีไก่ตัวหนึ่งที่ถูกเชื่อดคอ

ที่ถูกจุดไปแล้วครับปักอยู่บนไก่
พร้อมกับเศษเสื้อที่ดึงไปเมื่อวาน

มันเป็นแม่พีวิทย์กับครูนีเท่านั้นที่รู้ว่า

คนเนี่ยได้แต่มองตากันแล้วก็หน้าซีดใส่กันครูนีเขาก็เลยแก้สถานการณ์ด้วยการโวยวายให้คนเอาไปทิ้ง มีแค่สองคนนี้ที่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำ แม่พีวิทย์เขาก็เก็บข้อสงสัยสิ่งนี้ไว้ว่า
แม่ลำดวนทำสิ่งสิ่งนี้ทำไม คราวนี้ครับพี่แจ๊คหลังจากเหตุการณ์
เหตุการณ์เนี้ยที่มีการเอาไก่ตายมาวางหน้าบ้านเนี่ย
เรื่องราวแปลกแปลกมันก็เลยเกิดขึ้นที่นี่ นึกภาพสมัยอ่า
ตลาดสดสมัยก่อนนะพี่แจ๊คมันจะมียามที่คอยเคาะ
ระคังบอกเวลาอ่าทุกๆชั่วโมงใช่ไหมครับ บอกเวลา
ยามคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่ารอบนั้นเนี่ยเป็นรอบประมาณตีสอง
เป็นจุดสุดท้ายแล้วแหละอยู่หลังตลาด ด้านหลังตลาดเนี่ย
ถ้ามองจากตลาดออกไปนะครับจะเป็นป่าละเมาะเป็นป่ากระถิน
ไม่ได้ลกมากเป็นที่อยู่อาศัยของพวกสุนัขตลาดทั่วไปอย่างนี้ครับ
แกก็กำลังเคาะเวลาบอกเวลาจุดสุดท้ายเนี่ย
จังหวะที่แกกำลังเคาะเนี่ยอยู่ดีหมาฝูงหนึ่งที่อยู่
ป่าละเมาะนั้นนะครับสิบกว่าตัววิ่งกรูกันออกมาที่ถนน
แล้วก็เห่าอยู่ที่ถนนแล้วก็เห่า สายตาของหมาพวกนั้นนะครับ
จ้องไปที่บนหลังคาของตลาด แกก็แบบเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องปกติสิ่งนี้
ก็เลยเดินลงไปครับพี่แจ๊ค ไล่ไฟฉายเนี่ยขึ้นไป
อยู่ดีๆเสียงจากเห่ากลายเป็นเสียงหอนแทนพี่แจ๊ค เออ
แกก็เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีมาหอน ประจวบเหมาะไอ้ไฟฉายเนี่ย
ไปกระทบกับร่างผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งยองๆอยู่บนดาดฟ้าอยู่บนหลังคาตลาด
จังหวะที่ไฟไปกระทบเนี่ยร่างนั้นก็กระโดดลงมากับพื้นทันที

พอมีคนหนึ่งเล่าพี่แจ๊ค มันก็มีเรื่องที่สองเรื่องที่สามตามมาในตลาด
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคุณลุงส่งผัก
เล่าให้ฟังว่าเป็นปกติที่เขาจะมาส่งผักกันช่วงประมาณตีสามตีสี่เนาะ
แจ๊คเนอะแล้วก็ดึกหน่อยเขาก็จะอาศัยนอนกันที่ตลาด
ลุงคนนี้เขาก็เหมือนกันครับวันนั้นส่งผักเสร็จประมาณตีสองตีสาม
ผูกเปง่ายจอดรถหลังตลาดนอนบนที่คอกหลังรถกระบะ
ลงจากรถไป ไปฉี่ที่หลังตลาด
จังหวะที่ฉี่เนี่ยเห็นแว๊บเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่ห่างตา
ก็เลยเอ๊ะใครมาเดินอะไรแถวนี้เวลานี้

ผู้หญิงคนนั้นเดินไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยครับ
แล้วไปหยุดตำแหน่งเดิมที่ผู้หญิงคนที่ยามโดดลงไป

ผู้หญิงคนนั้นยืนเฉยแล้วก็จ้องไปที่ชั้นดาดฟ้า
มองบ้านหลังนั้นตลอดเวลาเหมือนเดิมครับพี่แจ๊ค
อีหมาที่อยู่ตรงนั้นเห่าหอนรับกันดีเหลือเกิน
ลุงคนส่งผักเห็นท่าไม่ดีสตาร์ทรถออกไปทันที
พอเรื่องราวมันเริ่มมีคนเล่าขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในตลาดพี่แจ๊ค
แน่นอนตลาดสด เรื่องราวมันถูกแต่งเสริมเพิ่มไปเรื่อยๆ
มีคนเล่า ก็มีคนชงต่อมีคนเรื่องราวเนี่ย
ก็เลยแพร่กระจายกันไปเรื่อยเจ้าของตลาดเกิดความไม่สบายใจครับพี่แจ๊ค
เขาก็เลยคิดว่ามาทำบุญกันดีกว่า ทำบุญตลาดเลย
ทำบุญดีกว่าไม่รู้แหละว่าอันนี้ใครแต่ทำบุญ
ประจวบเหมาะกับเป็นช่วงงานประจำปีตลาดพอดี ซึ่งตลาดเนี่ยทุกๆ ปีเนี่ย
จะเหมือนจัดงานงิ้ว มีลิเกมีงิ้วมีหนังกางแปลง
ประมาณสิบวันอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็อาศัยวิธีช่วงนี้แหละในการทำ
เขาก็เลยจัดงานนิวขึ้นมาไอ้คืนสุดท้ายพี่แจ๊ค
คราวนี้คืนสุดท้าย แม่พีวิทย์เนี่ยตัดสินใจที่จะ
ไม่ไปดูหนังกลางแปลงกับพ่อกับกับพี่วิทย์ ตัดสินใจที่จะอยู่บ้าน
ด้วยความเพลียหรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นนอนแต่หัวค่ำ
แล้วก็ปล่อยลูกชายกับสามีตัวเองไปดูหนังไป ก็นอนอยู่
นอนอยู่สักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนทุบประตูดังตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
เอ๊ะหรือพ่อกับพี่วิทย์กลับมาแล้วนะ แล้วเข้าบ้านไม่ได้

สักพักหนึ่งเสียงเคาะดังต่ออีกตึ้งตึ้งตึ้ง
แต่คราวนี้พี่แจ๊คเสียงมันไม่ได้มาจากข้างล่าง

เพราะว่าทุกคนไปอยู่งานงิ้วกันหมดแล้ว
แล้วแกอยู่บ้านคนเดียวแกกลัวว่าจะเป็นโจร

พอสิ้นเสียงไอ้เสียงปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ย อืม
เป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งร้องให้ช่วย

แกบอกแกเหมือนสิ่งที่แกเป็นห่วงเขา

มันเป็นความปิติที่แบบเฮ้ยลำดวนกลับมาแล้วหรือว่า
ลำดวนหนีออกมาจากอะไรได้ แล้วมาเคาะเรียกให้ช่วยหรือเปล่า แกก็รีบขึ้นไปชั้นดาดฟ้าเปิดประตูออกมา ไอเสียงตึงตึงตึงตึงยังดังต่อนะพี่แจ๊คแล้ว เสียงพร้อมกับลำดวนที่เรียกว่าหมอช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อย อืม ครับ อา

ปรากฏว่าพอแกผงะออกมาจาก
ประตูดาดฟ้าตัวเองหันไปทางด้าน

ห้องตัวเอง ยืนปิดหน้าร้องไห้แล้วก็พูดว่าหมอช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยอยู่อย่างนั้น แต่ไอเสียงทุบ เฮ้ยน่ากลัวเออ
ไม่ใช่เสียงทุบประตูนะพี่แจ๊ค เป็นเสียงเขากระทืบหลังคาตัวเอง ตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งอยู่อย่างนั้นนะครับครับ เออ ครับ วินาทีนั้นครับพี่แจ๊คแม่พี่วิทย์เล่าให้ฟังว่าหลังจากแกเห็นภาพนั้นนะภาพตัด สลบไปเลย มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งคืออยู่ในห้องนอนตัวเองแล้ว อืม อืม
จังหวะที่หลับไปบ้านปิดไป อยู่ดีๆคืนนั้นพี่แจ๊คประมาณ
ตีสี่กว่ามีคนมากดออดหน้าบ้าน กดออดดังมากแล้วพร้อมตะโกนเรียกหมอ
ช่วยหน่อย พอแกลงมากันสองคนผลปรากฏว่าคนเต็มหน้าบ้านแกเลยครับ
บ้านครูนีถูกเปิดขึ้น ครูนีตกบันไดไปดูหน่อย
คุณนีตกบันไดแกก็รีบวิ่งเข้าไปดูครับพี่แจ๊ค
ปรากฏว่าภาพที่เห็นคือคู่นี้ตกบันไดมาเสียชีวิต
คาที่ครูศักดิ์ตกบันไดเช่นเดียวกันแต่หลังจากการรักษาแล้ว
เป็นอัมพาตครึ่งล่าง เหตุการณ์มันก็ผ่านไป
ครูนีงานศพก็จบไปหลังจากงานศพครูนีพี่แจ๊คคนที่กลับมา
คือแม่ของลำดวน หมอเข้าไปแล้วใช่ไหม อืม
เขาไปกันทั้งคู่แล้วใช่ไหมมาถามอย่างนี้กับแม่พี่วิทย์
แกก็ตกใจว่ารู้ได้ยังไงเพราะตัวคุณเนี่ย
หลังจากวันนั้นเนี่ยหายไปเลยครับแม่พี่วิทย์ก็เข้าใจ
ว่ากลับประเทศไปแล้วคงไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
แม่พีวีเขาเลยเรียกแม่ของแม่ของลำดวนเข้ามาคุยว่า
เป็นฝีมือคุณใช่ไหมที่คุณเอาไก่เชือดคอไก่ปักทูบ
เสร็จผ้าเสร็จนั้นไปวางเนี่ยเขาบอกว่าใช่
คุณทำทำไม มันเป็นความเชื่อของเขา
ถ้าเกิดเขาฆ่าสัตว์ตัวไหนตาย คนที่เคยถูกฆ่าที่นี่จะต้องออกมา
เพราะเขาเชื่อว่าลูกเขาโดนฆ่าแน่วินาทีที่เขาขึ้นไปดาดฟ้าเนี่ย
เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าลูกเขาอยู่แถวนั้นแหละ แล้วก็อยู่ในแบบที่ไม่มีชีวิตแล้ว ครับ
แม่เขาก็ถามต่อคุณรู้ได้ยังไง หมอ จะเล่าให้ฟังนะ
เพราะว่าครูนีจับได้ว่าเขาท้อง
แม่ลำดวนเล่าต่อว่าหมอหมอช่วยได้ไหมเขาอยากหากระดูกลูกเขา
เขาอยากเอาลูกเขาเนี่ยกลับบ้าน
แต่ไม่ว่าจะหายังไงพี่แจ๊คก็ไม่เจอครับไม่เจอครับด้วยความที่ครูนีเสียชีวิตแล้ว
ครูศักดิ์ก็มาเป็นอัมพาต เขาก็มีลูกชายคนหนึ่งอายุประมาณสิบกว่าขวบ อืม อืม
ดูแลพ่อก็คงจะไม่ไหว ก็เลยจำเป็นต้องปิดร้านครับ
แล้วก็พากันไปอยู่บ้านของตาอยู่บ้านตาบ้านยาย ตรงเนี้ยก็เลยปิดไว้ อืม
เวลาก็ผ่านไปครับพี่แจ๊คจากเดือนเป็นปีผ่านไปเรื่อยๆ
ลูกชายของครูซักมีความจำเป็นต้องใช้เงิน ก็เลยจำเป็นต้องขายอาคารพาณิชย์หลังนี้ ข้างๆ
โดยไปเสนอขายร้านข้าวสารที่อยู่ถัดไป อ่า
ร้านข้าวสารเขาก็โอเคซื้อเพราะเขาอยากจะขยายร้านอยู่แล้ว
พอคราวนี้การซื้อร้านเนี่ยมันก็ต้องมีการรีโนเวทใหม่เนาะ ครับ
เขาก็พาคนงานเข้ามาลื้อ ห้องของลำดวนชั้นบน
ปรากฏว่าพี่แจ๊คจังหวะวินาทีที่ลื้อเนี่ย ชั้นบนเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นดาดฟ้า
มันก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวกันเล็ก
จังหวะที่เขาไปยกถังสองร้อยลิตรที่เป็นไว้ปลูกพริกปลูกกะเพราเนี่ยครับ
พลาด ถังตกมาแตก เจอโครงกระดูก
อยู่ในถัง ก็คือน่าจะสรุปคร่าวๆได้ว่า
จากอุบัติเหตุวันนั้น เขาก็เอาไปฝังไว้ในถัง อ๋อ

ณวันนั้นถ้าเกิดแม่พีชเขาบอกว่าถ้าเกิดจะให้คิด

ในส่วนของอันนี้ผมสนใจความเชื่อ
ความเชื่อหนึ่งของคุณแม่ของลำดวน

คิดว่าลูกสาวตัวเองไม่น่าจะปลอดภัย

ก็เลยเหมือนกับทำเป็นฟิลขาด

ผมผมมองว่าเขาคงอยากจะได้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งจากตัวเขามาใช่ตัวแทน

พอผมมาฟังผมก็ไม่รู้ว่าว่าเขาไปเอาความคิดแนวเชื่อที่มัน
แต่อาจจะเป็นหมู่บ้านของเขาที่อยู่ที่นู่น
หรือเป็นของคนกลุ่มเล็กของเขาที่เชื่อ
พอมีการตายของสิ่งหนึ่ง
เพื่อที่จะมาเรียกอีกสิ่งหนึ่งที่เคยเสียชีวิตออกมา

กรรมวิธีของเขาที่ที่เขาทำ
มันอาจจะมีอะไรมากกว่าแค่การมาเชื่อด

ก็อาจจะมีการกำกับด้วยคาถาตาม

เราไม่ได้เราไม่ได้บอกเขาว่า

เหมือนกันคือเขาก็มีความเชื่อว่า
ทางฝั่งเราที่อยู่ติดกับเขา

น่าจะเป็นการ ทำพิธีกรรมบางอย่าง
เพื่อให้วิญญาณของคนที่

รวมถึงการที่สองคนนั้นตกบันได
ก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของ

หรือเป็นฝีมือของลำดวน
หรือเป็นความโชคไม่ดีของเขาเอง
แต่ถ้าบอกว่าเป็นโชคไม่ดีทั้งคู่อะ เนาะ
โอกาสมันเกิดขึ้นได้น้อยมากครับครับ
ผมว่าณตอนนั้นมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่าง

จากเรื่องผีเรื่องสางความน่ากลัว

ตามลักษณะนิสัยของของครูนี
ที่แม่พีวิทย์พูดให้ฟังเนี่ย

แต่พฤติกรรมจากการที่ผมบอกว่า

อะไรบางอย่างที่มันข้ามมาอยู่แล้ว

ยังไงชาวบ้านก็ได้ยิน

เพราะฉะนั้นเรื่องของจิตใจของคนเนี่ย

แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า

แล้วณเมื่อสักสามสิบกว่าปีที่แล้ว
มันก็เป็นอะไรที่ง่ายมากที่ในการที่
ยากในการสืบค้นสืบหา

ยิ่งเป็นคนต่างด้าวที่ไม่รู้ที่มาที่ไป ใช่ครับใช่

ก็คือหายแล้วก็หายเลยนะครับ
ก็ คงจะ

เรื่องของจิตใจของคน

มันต้องโทษคนของเขาด้วย

ในการที่จะแก้ไขปัญหานี้
เรื่องราวเหล่านี้มันก็คงจะไม่เกิด
เหตุการณ์มันก็คงจะไม่ได้กลายเป็นโศกนาฏกรรม

อัมพาต หนึ่ง แล้วก็ทิ้งลูกไว้คนหนึ่ง ครับ โอ้โห นี่คือเรื่อง
ราวของลำดวน ถือว่าเอามาเล่าให้ฟังให้เป็นอุทาหรณ์เป็นข้อคิดก็แล้วกันคุณท็อปสำหรับคุณผู้ชมที่ฟังเรื่องนี้ลำดวนครับ ครับผม

แล้วก็วิจารณญาณกันด้วยนะฮะ

และในค่ำคืนวันนี้ครับแขกรับเชิญของเราพร้อม

ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแบบนี้ครับ
อยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีคุณยูครับ

คุณยูนี่ก็เป็นหนึ่งในนักเล่าเรื่องที่ส่วนมากเราจะคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์
และครั้งนี้เรื่องราวที่จะมาพูดกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปออกทริปแล้วเจอดีเข้า
เออนะครับเรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้ชื่อเรื่องว่า

คือเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของพี่ที่เคยทำงานด้วยกัน ค่ะ ครับ

ค่ะ ตอนสามทุ่มคืนนั้นเป็นช่วงตรุษจีนพอดี
ยูก็กำลังจะนอนแล้วทีนี้มีสายเข้าเป็นพี่กุ้งโทรมา

กุ้งบอกว่าเนี่ยตอนนี้คือเขามีปัญหาขอให้ขอความช่วยเหลือจากเรา
เพราะว่าพี่กุ้งคือกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดบ้านเกิด
ซึ่งอยู่ทางภาคกลางตอนบน ค่ะ
เกิดรถเสีย ก็เลยขอให้เราช่วยหาที่พักให้หน่อยค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นคือเราเคยมีกลุ่มในไลน์ที่คุยด้วยกัน
แล้วพี่เขาก็รู้ว่าน้องที่เคยมาฝึกงานด้วยค่ะ
เขาอยู่ที่จังหวัดนี้แล้วก็ทำงานอยู่ที่โรงแรมนี้ ค่ะ อืม
ยูก็เลยโทรไปหาน้องคนนี้ชื่อว่าน้องออฟค่ะ
โทรไปหาน้องอ๊อฟขอความช่วยเหลือว่าเนี่ยช่วงนี้มันช่วงเทศกาลตุจีนด้วย
แล้วจังหวัดที่รถเขาไปเสียค่ะจะเป็นจังหวัดที่เขาจัดเกี่ยวกับงานเทศกาลตรุษจีน
แน่นอนค่ะเต็มทุกโรงแรมพี่เขาบอกว่าเขาเดินหามาประมาณสี่ห้าโรงแรมแล้วแล้วคือเต็มหมดเลย
ก็เลยโทรไปหาน้องออฟว่าเผื่อว่ามีโรงแรมไหนที่น้องออฟเขาโคอยู่เขาจะได้ช่วยหาห้องให้ค่ะ
ปรากฏว่าน้องออฟบอกว่ามันมีห้องอยู่ว่างเหลืออยู่ห้องสุดท้าย เหลืออยู่ห้องเดียว
หมายถึงว่าโรงแรมเนี้ย มีห้องว่างนะ แต่เหลือห้องสุดท้ายห้องเดียว อื ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นห้องที่เราจะสแปร์เอาไว้เผื่อห้องลูกค้าท่านอื่นที่เสีย แอร์เสียแอร์ไม่เย็นก็อาจจะย้ายมาห้องนี้
หรือเก็บไว้ห้องสุดท้ายตามตามที่เรารู้รู้กันประมาณนั้นนะคะ
ทีนี้น้องออฟก็บอกว่าถ้าจะเอาหนูจะได้บุ๊กไว้ให้เลยเพราะว่ามีลูกค้ามาถามหลายคนแล้วแต่ปฏิเสธไป
ก็คืออาจจะด้วยห้องเลือกคนด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ
พอน้องออฟบอกก็น้องออฟก็คอมเมนต์มานิดนึงว่าชั้นนั้นน่ะเป็นกรุ๊ปของทัวร์จีนทั้งหมดเลยนะ

ใช่ค่ะเพราะว่าคือจะบุ๊กไว้ทั้งหมดเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยคนจีนเขาจะค่อนข้างเสียงดังนิดนึง
แกก็เลยบอกว่าอาจจะเสียงดังนะโอเคยูก็เลยโทรไปหาพี่กุ้ง พี่กุ้งก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะคือตอนนั้นคือเลือกไม่ได้แล้วเพราะมันเต็มหมดแล้วค่ะ
พอยูโทรไปหาพี่กุ้งพี่กุ้งก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยพี่กำลัง พาคณะที่ว่าจะไป พวกเพื่อนๆแล้วก็พวกญาติพี่กุ้ง ที่จะไปงานผูกข้อไม้ข้อมือ ก็เลยถามเขาว่าแล้วใครเป็นเจ้าบ่าวเหรอคะ ครับ
เขาก็เลยเล่าให้ยูฟังว่าเนี่ยจำลูกค้าประจำคนหนึ่งที่ตอนที่เราทำงานได้ไหมลูกค้าคนนี้คือเขาจะเจ้าชู้มากหลังจากที่เขาไปส่งภรรยาที่เป็นลูกครึ่งเกาหลีไปต่างประเทศแล้วอะค่ะเขาก็จะพาผู้หญิงเข้ามานอนหลังจากนั้น เขาก็เลยบอกว่านั่นแหละค่ะพ่อของเด็กในท้องที่เขาท้องอยู่ตออืม นนี้สี่เดือน อืม
ยูก็เลยตกใจแล้วก็ถามเขาว่าเฮ้ยแล้วแฟนพี่เขาเมียภรรยาเขา ไม่รู้เหรอเขาบอกว่าไม่รู้เพราะว่าจริงๆอะ พี่คนนี้เขาชื่อพี่เหน่ง พี่เหน่งเขาบังคับให้เอาลูกออก แต่ว่าพี่กุ้งไม่ยอมค่ะ พี่กุ้งบอกว่าถ้ายังไงขอเป็นพิธีหน่อยนึงได้ไหมคือขอให้ไปผูอ้อครับ อืมกข้อไม้ข้อมือแล้วลูกเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงเองก็ได้ ค่ะก็ ใช่ ค่ะใช่ค่ะแล้วคือเขาก็จะเลี้ยงลูกของเขาเองเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ อืม ให้ให้ผู้ใหญ่รับรู้หน่อยเออ
ยอมทำร้ายลูกเขาแน่นอนค่ะ ระหว่างทางที่มาคือรถตู้ก็คือไปแล้ว แต่ว่ารถที่พี่กุ้งกับพี่เหน่งขับมาเนี่ยเกิดเสียกลางทาง ค่ะ ก็เลยต้องแวะพักก่อน ยูก็เลยให้เบอร์โทร อืม
พี่เขาไปให้เขาติดต่อกับน้องอ๊อฟ

ยูก็ลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวจะไปทำงาน

ปรากฏว่ามีสายจากพี่กุ้งอะค่ะ

แล้วก็มีข้อความทิ้งไว้สี่ สี่ข้อความ

ยูพี่โดนผีหลอก
เน่งก็โดนผีหลอกรีบโทรกลับมาหาพี่ด่วนเลย

เนี่ยพี่โดนผีหลอกนะเมื่อคืนนะ
ออกมาจากโรงแรมอะประมาณสักตีสามกับตีสี่ได้

คือตอนนี้ที่เราโทรไปหาเขา
พี่เขารออยู่ที่อู่ซ่อมรถ

ที่เขาต้องระเหตุระเหเร่ร่อนมาที่อู่ซ่อมรถเพราะอะไร

จนถึงขั้นพี่เน่งอะค่ะเอาหมอนนะคะฟางพี่กุ้ง

คือนอนอยู่ริมสุดของเตียงด้านซ้ายเลย

คือเสียงปิดประตู
เปิดประตูห้องที่อยู่ทั้งฟอร์ค่ะ

แล้วก็มีคนเดินไปเดินมา
แล้วก็บ่นพึ่มพำพึ่มพำประโยค

ซึ่งพี่เน่งเขาจับใจความไม่ได้

ให้พี่กุ้งอะค่ะโทรหา reception

ฉันนอนไม่ได้นะแบบนี้คือมันเสียงดังมาก
ระหว่างที่พี่กุ้งกำลังโทรไปคุยกับ reception นะคะ
พี่เน่งก็ยังได้ยินเสียงเดินเสียงเคาะประตู

แต่ตอนนี้ที่ดูกล้องวงจรปิดอยู่อะค่ะ

ไม่มีใครเดินหรือไม่มีใครเปิดประตูเลยนะคะ พี่ เน่ง เฮ้ย อ่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะว่าทางโรงแรมอะเตือนแล้วบอกแล้วว่าชั้นค่ะ
จะมาอยู่เนี่ย มีแต่ นักท่องเที่ยวชาวจีนนะ มันจะเสียงดังหน่อย ใช่ ค่ะ ค่ะ
ผมเคยพักใกล้กับคนจีน

แต่ทีนี้ว่าคือพี่เน่งเขาบอกว่าแบบนี้คือ

คือมันเป็นโรงแรมทุกคนต้องการพักผ่อน
ก็เลยอยากให้ทาง reception ช่วยไปเตือน
นิดนึงว่าเนี่ยคุณเสียงดังรบกวนห้องอื่นนะ
แต่ reception บอกว่าเนี่ย

พี่กล้องวงจรปิดคือจะมีกล้องวงจรปิดทุกชั้นเลย
แต่ในกล้องวงจรปิดอะค่ะ

ไม่มีใครเปิดประตูอะไรเลย

เดินออกไปที่ ที่ประตู

ว่างเปล่าค่ะเงียบสงบมากค่ะ

เฮ้ย อืมมันจะจริงหรือเปล่าแต่

คือพี่กุ้งก็ได้ยินเหมือนกัน
ก็เลยโอเคไม่เป็นไร

เดี๋ยวเราจะให้ทางรปภเราอะค่ะ

แล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปดูทางด้านหลังตึก
เผื่อมีห้องไหนที่เปิดประตูทิ้งไว้ แล้วลมมันตีมาเพราะว่าพี่เหน่งพักอยู่ชั้นห้าอืม
เผื่อมันปิด ดังปึ้งปั้งปึ้งปั้งอาจจะเป็นไปได้ค่ะ
พี่เน่งก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงว่าโอเค ยังพอมีเหตุผลอ้างอิงทางหลักวิทยาศาสตร์ได้บ้างค่ะ
พี่กุ้งก็หลับต่อค่ะพี่เหน่งครั้งที่สองก็พยายามหลับเหมือนกัน
พี่เน่งก็หันตะแคงข้างค่ะ หมอนก็ชิดหูอย่างนี้ใช่ไหมคะ อืม
ด้านนอกอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ใช่ค่ะ มาอีกแล้ว ปึ้งปั้งปึ้ง
ลักษณะเหมือนเดินเข้าตรงนู้นปิดแล้วก็เดินไปอีกประตูนึงปิด
แล้วก็เดินแล้วก็บ่นพึ่มพำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
แต่พี่เน่งเขาบอกว่าไม่น่าจะใช่ภาษาไทยแต่ก็ไม่น่าจะใช่ภาษาจีน
มันเป็นคำที่กำกวมอยู่สี่ห้าประโยคที่เสียงผู้หญิงเดินพูดอยู่
เป็นเสียงผู้หญิงอะ ใช่ค่ะ พี่เน่งก็เลยผงกหัวขึ้นมา
แล้วก็ไปทางประตูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจะเดินอะไรนักหนาเนี่ย
นี่มันโรงแรมนะไม่ใช่บ้านคุณนะหัดรู้จักกาลเทศะซะบ้าง
แล้วก็สะบดเป็นคำหยาบภาษาอังกฤษไปคำหนึ่ง ค่ะครับครับ
พี่เน่งก็เลยหันกลับมานอนหูก็แนบกับหมอน
พี่เน่งบอกว่าพอแนบไปอะค่ะ
มันมี เหมือนลมเย็นวาบอะค่ะเข้ามาในหู
แล้วเสียงมันมีเสียงขึ้นมาประโยคนึง อืม
ซึ่งฟังไม่ค่อยได้ใจความเท่าไหร่ว่า
โลโกยนะ ประมาณนี้

พี่เน่งบอกว่าเสียงมันไม่ได้มาจากอีกข้างนึง

พี่เน่งก็เลยลุกขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมา

แล้วก็คิดว่าพี่กุ้งแกล้งหรือเปล่า
แต่พี่กุ้งไม่น่าจะเก่งขนาดที่ว่า

กระโดดเข้าไปนอนแล้วก็ห่มผ้าเหมือนเดิม
พี่เน่งก็เลยคิดว่าไม่ใช่แล้ว
อันนี้คือคือคือคือไม่น่าจะใช่
ไม่น่าจะใช่หลักทางวิทยาศาสตร์อ้างอิง

แล้วก็เอาหมอนนะคะมากอดไว้ตรงนี้
พอสักพักนึงด้วยความเหนื่อยล้า
แกก็เลยเหมือนจะค่อยคล้อยหลับค่ะ
หลังจากนั้นแกบอกว่า
ได้ยินเสียงเปิดประตูอีกแล้ว
แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ห้องอื่นค่ะ

เป็นห้องของพี่เน่งที่นอนอยู่อะค่ะ เอ้ย
พอเปิดเข้ามาแกก็ลืมตาขึ้นค่ะ
ลืมตาแล้วแกก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนนึง
กำลังเดินเข้ามาที่ห้อง ค่ะ ครับ
ดิ่งมาตรงที่พี่กุ้งนอนค่ะ

แล้วหัวเนี่ยค่ะกระเซอะกระเซิงตรงเนี้ยค่ะ
เหมือนผู้หญิงเพิ่งตื่นนอน ค่ะ ครับ

ก็เหมือนผู้หญิงเดินมากึ่งเดินกึ่งลอย อุ้ย
แล้วก็มายืน จ้องพี่กุ้งอยู่ค่ะ

เพราะว่าแสงที่มันออกมาจากข้างนอกอะค่ะ
คือเขาคือผู้หญิงคนนั้นหันหลังให้ค่ะ

แล้วก็สลับกับเสียงสะอื้น ค่ะ อ่า
สักพักหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆก้มลงค่ะ
ก้มลงนั่งยองอยู่ข้างพี่กุ้งค่ะ
พี่เน่งบอกว่าพยายามที่จะสะกิดพี่กุ้ง

น่าจะโดนผีอำแล้วตอนนั้นค่ะ
เน่งก็เริ่มท่องทุกอย่าง
ท่องนโมสวดมนต์แผ่เมตตา
ผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนจะไม่ได้รับรู้อะไรเลยค่ะ
ก็เริ่มแช่งแล้วค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ไปก็ให้แช่งหรือให้ด่า

ผู้หญิงคนนั้นยืนขึ้นเหมือนโมโหอะค่ะครับ
แล้วคำนึงที่พี่เหน่งแช่งว่า
ขอไม่ได้ให้ไปผุดไปเกิดเท่านั้นแหละค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นนะคะกระโดดข้ามมา
แล้วก็มาค่อมค่อมพี่เน่งค่ะ
แล้วก็จับหมอนนะคะกดที่หน้าพี่เน่งอะค่ะ ครับ
ดแล้วคือพี่เน่งบอกว่าหายใจไม่ออก
คือเหมือนโดนคนเอาหมอนกดจริง

จนแกเหนื่อยจนแกคิดว่า

เฮือกสุดท้ายแกบอกว่า

พระคุณพ่อพระคุณแม่ช่วยด้วย ค่ะ อืม
แล้วทันใดนั้นก็มีเสียงอะค่ะ
เป็นเสียงเหมือนคนกลุ่มหนึ่งอะค่ะ

แล้วก็เสียงรองเท้าเดินมาที่ฟอร์
พี่เน่งคิดว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจีนค่ะ
ที่เขามาเช่าไว้อาจจะไปข้างนอกแล้วกลับมา ครับ

จะร้องตะโกนเฮือกสุดท้าย

พอแกรวบรวมพลังเฮือกได้แล้วแกก็บอก

แล้วหมอนเนี่ยค่ะที่อยู่ตรงหน้าค่ะ

ตลกหรือเปล่าแกล้งหรือเปล่า ไม่รู้

ค่ะ แกก็เลยบอกว่า

แล้วก็เหงื่อทั้งตัวของพี่เน่ง

น้องโรงแรมน้องมีผีนะรู้ไหม อื
รีเซปชั่นก็ทำหน้างงประมาณว่า
พี่ไม่มีนะไม่มีนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพี่พี่เน่งก็บอกว่า
มีสิมีสิเป็นผีผู้หญิง

เขาก็เลยไปถามคนที่อยู่ร้านข้าวต้มอะค่ะ
ว่าเนี่ยโรงแรมเนี้ยมันเคยเกิดเหตุ
การฆ่ากันตายหรือว่าอะไรบ้างไหม
พี่เขาก็เลยบอกว่าไม่มีนะ
เมียเขาก็เลยมาขอนั่งคุยด้วย

ระหว่างนั้นพี่เน่งก็เล่าให้ฟัง
ว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น

พอพี่เน่งเล่าถึงเรื่องตอนที่ว่า
ผู้หญิงคนนั้นน่ะคือมานั่งก้มมองพี่กุ้งใช่ไหมคะ ครับ
พี่กุ้งก็เลยเบรกบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่เน่ง

เขาบอกอ่านแล้วรู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงคนนั้นใส่ชุดนั้น

พี่กุ้งก็บอกว่าหนูฝันพี่

เขามาหาหนูมาถามหนูว่าลูกหนูอยู่ที่ไหน
หนูก็บอกว่าอ้าวลูกหนูก็อยู่ในท้องสิ

แต่ว่าแฟนหนูมันบอกให้หนูเอาออก
เหมือนเหมือนผู้หญิงกับผู้หญิงเล่าเรื่องให้ฟัง
แล้วผีคนนั้นก็พูดบอกว่ามันน่ะเลว
คือพูดแบบว่าเหมือนน้ำเสียง
พี่กุ้งก็แอบรู้สึกหวั่นว่าเฮ้ย
เออเขาจะมาดีหรือเขาจะมาร้ายนะ
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขามาตามหาลูกเขา
เขามีลูกนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกเขาอยู่ที่ไหน
กุ้งก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมพี่ถึงไม่รู้ล่ะว่าลูกพี่อยู่ไหน
เขาก็เลยบอกว่ามีคนอะพาไป ค่ะ ครับ
หลังจากนั้นพี่กุ้งก็บอกว่าเนี่ยพี่ก็เลยอยู่จนเจ็ดโมงเช้า

เจอทั้งพี่เน่งก็เจอทั้งพี่กุ้งเหมือนกันเลย
ก็เลยให้พี่เขาอะค่ะขับรถไปส่งที่อู่ซ่อมรถ
ระหว่างนั้น อ่า ก็มีเสียง แทรกเข้ามาใน
ในในโทรศัพท์ ค่ะ ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่
บอกว่าอ้าวกุ้งกุ้งรถเสร็จแล้วไปขึ้นรถ

ก็เลยขอวางสายจากพี่กุ้งไป

โทรไปหาน้องออฟก็เสียงเจี๊ยวเจ้าเลยค่ะ
ก็เลยบอกว่าน้องอ๊อฟรู้ไหมเรื่องเมื่อคืนนี้
ก็บอกใช่พี่พี่เคสพี่กุ้งอะเกิดอะไรขึ้น

ก็โทรมาตอนแรกก็บอกว่าเนี่ย

แต่จริงแล้วคือในกล้องวงจรปิดก็ไม่มีใคร
แล้วที่สำคัญกุญแจห้อง

กุญแจห้องเก้าห้องยังอยู่ในบล็อกกุญแจ
คือลูกค้าทั้งหมดออกไป

ตอนที่เกิดเหตุอะค่ะจนถึงประมาณตีสามหรือตีสี่
คือลูกค้าออกไปเที่ยวแล้วฝากกุญแจไว้
คือมีแค่ห้องพี่เน่งห้องเดียวที่อยู่บนชั้น

น้องก็เลยบอกว่าเขาหลอนอะไรหรือเปล่าพี่
แต่ที่เนี้ยน้องก็ยืนยันนะคะว่าไม่เคยมีใครมาเสียชีวิตที่นี่ ครับ

พักหนึ่งก็เลยเล่าทวนเหตุการณ์ให้ฟัง
ก็เลยเล่าให้น้องออฟฟังปรากฏว่ามีเสียงป้ามีอายุคนนึงแทรกเข้ามาว่า
ทำไมจะไม่มีล่ะ น้องก็เลยบอกว่าอะพี่พี่เปิดโฟนคุยกัน เออ
ก็คุยกันเพราะ เสียงป้าคนนั้นคือมาจากทางฝั่งน้องเขา
ใช่ค่ะมาจังฝากน้องอ๊อฟเพราะว่าน่าจะเป็นห้องสตาฟ
ที่เวลาพนักงานเริ่มทำงานก็มาสแกนนิ้ว อ่า
แล้วเดาว่าคุณป้าคนนี้น่าจะเป็นแม่บ้าน
ใช่ค่ะเป็นแม่บ้านเคยทำงานที่นี่มาเก่าแก่
คือเป็นคนที่อายุงานเยอะที่สุดในแล้วค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าที่มาเนี่ยเป็นผัวเมียกันใช่ไหม
ออฟก็บอกว่าใช่ใช่ป้าเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเหรอที่เกิดเมื่อคืนนี้
ป้าก็เลยบอกป้ายังไม่รู้หรอกแต่ป้ารู้ว่าผีอะคือผู้หญิงคนนั้นนะคะ
คือใคร ก็เลยถามว่าป้าแล้วมันคือใคร
แต่ว่าไม่เคยมีใครตายที่โรงแรมนี้นะ
ป้าก็เลยบอกว่าเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าคือคนที่เขาทำอะค่ะ
เขามาสารภาพ ว่า เขาไม่มั่นใจว่าพี่ลุงอะค่ะ คนนี้ชื่อพี่ลุง

เสียชีวิตที่ตั้งแต่ที่โรงแรมแล้วหรือว่าไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ออฟก็เลยให้พี่แม่บ้านนะคะเขาเล่าเรื่องให้ฟัง
พี่เขาก็เลยเล่าว่าพี่คนนี้ชื่อพี่รุ่ง
จริงเขาอายุไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะอายุสามสิบแปด สามสิบเก้า แต่ด้วยความที่เขาทำงานดีเขาทำงานเก่ง
เขาก็เลยได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแม่บ้านค่ะ แล้วเขามีแอบไปมีความสัมพันธ์กับลูกค้าประจำท่านหนึ่ง
ซึ่งจะมาพักที่โรงแรมอะค่ะ เดือนหนึ่งประมาณสามครั้ง หรือสี่ครั้ง ครั้งหนึ่งก็จะประมาณ สามวันสี่วันอย่างเงี้ยค่ะ
เขาไปแอบไปมีความสัมพันธ์กัน แล้ว อยู่มาวันหนึ่ง เอ่อพี่ลุง วันนั้นเป็นวันหยุดของแก แกลาพักร้อนห้าวันค่ะอืม
แล้วก็ขึ้นไปหาผู้ชายคนนั้นข้างบน ปรากฏว่าแม่บ้านที่ทำความสะอาดอยู่ฟลอร์นั้นนะคะ
เขาได้ยินว่า พี่ลุงเนี่ยค่ะกับผู้ชายคนนั้นนะคะทะเลาะกันแล้วก็มีปากเสียงกันมีข้าวของแตกหล่นกระจาย
สักพักก็ได้ยินเสียงเงียบไปแล้วก็มีเสียงเปิดประตูเขาก็เลยไปดูปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นนะคะ
ฮิ้วร่างพี่ลุงที่แบบว่าน่าจะหมดสติอะค่ะออกไปแล้วก็บอกว่าพี่ลุงเป็นลม
เขาก็เลยพาไปส่งที่โรงพยาบาล หลังจากนั้นช่วงเย็นก็ทางโรงแรมก็ได้ข่าวว่าพี่ลุงเสียชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะด้วยการขาดอากาศหายใจ ค่ะแต่ว่าจับคนร้ายได้คืนที่สาม ของการสวดศพ
ซึ่งอีกวันหนึ่งจะเผาแล้ว ทางแม่บ้านเขาก็ไม่มีใครทราบเลย
จนถึงคืนที่สามทางญาติพี่ลุงก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพี่ลุงก็ท้องได้สี่เดือนแล้ว อื
แล้ววันที่เขาขึ้นใส่ชุดสวยขึ้นไปหาผู้ชายคนนั้นเพื่อที่จะไปบอกว่า เขากำลังตั้งท้อง
และผู้ชายไม่รับ ใช่ค่ะไม่รับแล้วบอกว่าลูกในท้องไม่ใช่ลูกเขา
ซึ่งพี่รุ่งเขาค่อนข้างมั่นมั่นใจว่าเขาไม่เคยไปมีความสัมพันธ์กับใครอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ครับก็เลยมีปากเสียงกัน
ค่ะ และเดาว่าพี่ลุงโดนหมอน ใช่ค่ะ อืม คนที่ฆ่าค่ะเขาสารภาพว่าพี่ลุงไปด่าบุพการีตอนทะเลาะกันครับ
แล้วพี่เขาก็เลยเอ่อจับหัวพี่ลุงอะค่ะ แล้วก็หยิบหมอนจากที่นอนแล้วก็กดหน้า ค่ะ อืม
กองกับพื้นแต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาตายแล้วหรือ
ยังก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลค่ะทีนี้ทางญาติเขา
ก็เลยคุยกันว่าอืมงั้นต้องเอาเด็กออก คือ ค่ะอันนี้ ใช่
คือคือเป็นเหมือนธรรมเนียมหรือเป็นประเพณี เป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อว่าจะต้องเอาเด็กออกเพื่อ ที่ไม่ให้ ใช่

เขาเลยน่าจะมาตามหาลูกเขาว่าลูก ว่าคำว่า

คือแน่นอนนะตามความเชื่อเนี่ยสับปะเหลอเขาจะ มีการผ่าเอาเด็กออก

หรืออาจจะเป็นเรื่องของบ่วงที่มันยังไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างนี้
ทั้งคู่จะไม่สามารถที่จะไปสู่พบภูมิที่ดีได้

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวพี่เน่งพี่ผู้ชายเจอเนี่ย
อาจจะไม่ใช่คนที่มาพักในโรงแรม

พยายามไล่เปิดประตูห้องทุกห้อง

เพื่อตามหาอะไรบางอย่าง

ประจวบเหมาะคือได้ยินเสียงตะโกนมาจากห้องนี้

อ่ามีคนอยู่ก็เลยเข้ามาขนลุก

เข้ามาแล้วก็มาคุยกับพี่กุ้ง

มันเลยไป ไปมีพลังงานอะไร
ให้เขาแบบเออทำให้เห็นแสดงให้เห็นหรือเปล่า

พี่ลุงไม่ได้ตายที่ชั้นห้านะคะ อื

ก็เลยงงกันว่าอ้าวแล้วแล้วทำไมเสียชีวิตที่ชั้นสามปกติ
เราก็จะรู้ว่าถ้าถ้าเสียชีวิตอยู่ในห้องไหน

เขาไปได้ทุกที่ที่แบบว่าที่อยู่ในโรงแรมแหละ

แบบแม่บ้านที่ฟังฟังอยู่อะค่ะครับ
ส่วนมากถ้าเป็นคนทำงานผมไม่เจอหรอก

ที่มันเกิดขึ้นกับคู่นี้พอดี

ว่าที่มานี่เป็นผัวเมียกันใช่ไหม
เพราะปกติที่จะเจอพี่คนนี้ค่ะ
เขาจะมาเฉพาะผัวเมีย
ที่มีปัญหากันที่ทะเลาะกัน

ใช่ค่ะน่าจะทำให้พลังงานเยอะค่ะ

กุ้งทุกวันนี้น้องคลอดออกมา

พี่กุ้งบอกแล้วว่าคือยังไง
ก็คือความเป็นแม่ค่ะ

คนที่เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่ด้วย

แล้วก็เรื่องนี้สนุกตื่นเต้นน่ากลัวมาก
มาก เอาละฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ค่ะ
นั่นคือเรื่องราวของคุณยูนะครับ
ที่มาในทีมออกทริปแล้วเจอดี
เป็นทริปที่ ไม่ได้แพลนไว้ก่อนว่าจะต้องไปพักที่จังหวัดนี้แต่ปรากฏว่ารถเสียซะก่อนแล้วก็นำพาให้ไปเจอเหตุการณ์นี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ฟังเรื่องนี้จบแล้ว
ต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ฟังแล้วสิ่งไหนดีเก็บเอาไว้
สิ่งไหนไม่ดีก็อย่าไปทำตามก็แล้วกัน
ผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุในเพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ